และคุณพงษ์บุญสูงผู้บริหารบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัดครับ

โอ้โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้โอ้
สวัสดีครับนั่นคุณผู้ชม
มาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลโค้กครับ

วรปัตรอรุณภักดีและคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ปีที่แล้วคู่นี้พบเจอกันในรอบชิงชนะเลิศนะครับ

ประตูชัยในครั้งนั้นมาจากประตูของสุประวีมีประทังครับ
ผู้รักษาประตูวันนี้ครับหมายเลขหนึ่งพานุพันธ์จูเฮง

ทรงพลทงทองหมายเลขหกพัทรวีชายสุด
หมายเลขเก้าไมเคิลเดนเต้หมายเลขสิบกัปตันทีมวงศกร

แล้วก็ยังมีหมายเลขสิบสี่ธีรพักษ์ปั้นบุญชู
หมายเลขสิบเก้า ธีรวุฒิผลจันทร์

ความสดเนี่ยก็จะเป็นของทาง เมืองทองนะครับ

ในการเล่นเกมรอบรองชนะเลิศ
นัดที่สองที่ต้องบอกว่าโกงความตายเลยครับ ใช่ครับ
เอาชนะอสัมชันยูไนเต็ดมาได้นะครับ
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งทีมเต็งนะครับสำหรับการแข่งขันโค้กคัพในครั้งนี้ครับ
คุมทีมมาตั้งแต่ในรอบคัดเลือกโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ
มากันเรียกได้ว่ากว่าหลายคันรถเลยทีเดียว

รังเย่าของสโมสรแอร์ฟอร์สหรือว่าฐานอากาศเดิมนั่นแหละครับ

ต้องบอกว่าฟุตบอลรายการนี้เป็นรายการเดียว
ในประวัติศาสตร์ของการพบเจอกันของคู่นี้นะครับ
จากศึกดิวิชั่นหนึ่งขึ้นมาเล่นในไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ
ผสมผสานกับผู้เล่นต่างชาติอย่างมิลานบูบาโล
อย่าง วูยังลีนะครับที่เป็นชาวเกาหลีใต้
ปีนี้อาจจะ ไม่เท่าปีที่แล้ว
ก็เป็นผู้เล่นหน้าใหม่หลายรายนะครับ
แต่ว่าผ่านประสบการณ์ในฟุตบอลระดับนักเรียนและเยาวชนมาพอสมควรนะครับ
เหลือผู้เล่นจากปีที่ผ่านมาชุดคว้าแชมป์นะครับ
มาลงสนามในเกมวันนี้เนี่ยสองคนเท่านั้นครับ
ก็คือหมายเลข ยี่สิบสี่ อุกฤษเทียมเลิศ
และอีกหนึ่งคนคือหมายเลขสิบวงศกรชัยกุลเทวินครับ
ส่วนบุรีรำเหลือสองคนนะครับก็คือชาวัดวีรชาติครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนนี่ก็คือทางด้านของสิทธิโชคกันหนูนะครับ
รายชื่อที่คุณวิรวิทย์บอกมานั้นก็

รวมถึงอานนท์อมรเลิศศักดิ์
ก็ถือว่าบุรีรำนั้นทำตามระบบของบอลอาชีพนะครับ
เด็กอายุไม่เกินยี่สิบเนี่ยบางคนฝีเท้าถ้าถึงแล้ว

ฝั่งของเมืองทองก็จะมีสิริมงคลจิตบรรจงนะครับ
ที่ติดทีมชาติในรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีครับ
สัญญาณเริ่มแล้วครับเกมในช่วงสี่สิบห้านาทีแรกนะครับ
ครั้งที่แล้วในรอบชิงนั้นจบใน เก้าสิบ นาที

เมืองทองเริ่มออกบอลก่อนแล้วก็ได้ทุ่มนะครับ
บุญทวีเทพวงศ์หมายเลขสิบเอ็ดครับอีกหนึ่งผู้เล่นแกนหลักของทีม
พยายามจะพลิกหนีไม่ได้นะครับเสียบอล
แล้วก็ไปเสียฟาวให้กับบุรีรัมย์ครับ
ก็เป็นกัปตันทีมของทั้งสองทีมนะครับ
บอลอยู่ในการครอบครองของบุรีรัมย์ครับ
ได้บอลทางวงศกรจ่ายออกมาทางซ้ายนะครับ
พยายามจะดึงจังหวะไว้ให้เพื่อนเล่นดึงได้สวยนะครับ
มนัสให้ออกมา ทรงพล เสียบอลอ้าวปลิ้นไปเข้าทางของบุรีรัมย์นะครับ
ได้บอลพยายามจะกระชากหนีผ่านไปได้นะครับ
ทางเชนโก้ แล้วจังหวะนี้ก็เสียครับแดนไหลยังตัดเอาไว้ได้
บุญทวีครับให้ออกมาโอ้เล่นยากเหมือนกันนะครับ
พยายามจะพลิกออกมา ต้องไปตั้งใหม่ที่ด้านหลังแล้วก็เตะสาดขึ้นมาเลยครับ
เก็บไม่ได้ตรงกลาง ของบุรีรัมย์นะครับพลาดมา
พยายามจะบุกสวนคืนครับทางเมืองทองได้อีกครั้งหนึ่ง
ส่งผลวางยาวลูกนี้ก็ไปเข้ามือของสิทธิกรครับ
นายทวารจากโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับ
หลายคนก็จะสังเกตเห็นว่ามีเยาวชนต่างชาตินะครับของทั้งสองสโมสรอยู่ในทีมก็
สามารถมีนักเตะที่จะไม่ใช่คนไทยลงเล่นได้ครับ
ลงสนามได้ทีมละหนึ่งคนนะครับแต่ว่าส่งรายชื่อได้สองคนครับ
สมาคมเคยจัดอยู่ซึ่งตอนนั้น ชุดที่เป็นผู้เล่นยุคทองนี้ก็เป็นนักเตะทีมชาติชุดใหญ่ในตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ไปเล่นในลีกของยุโรปแล้วครับ
ทีมพี่นี่ก็สู้กันสุดใจขาดดิ้นนะครับแต่ผลงานของทีมพี่อย่างเมืองทองชุดใหญ่นี่ก็ดูจะโดนบุรีรัมย์นั้นผูกขาดยังไม่สามารถชนะได้เลยครับ
สกัดออกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ หมายเลขสี่ของบุรีรัมย์ครับ ศักดิ์สิทธิ์สารศรี
นะครับจังหวะเป็นจังหวะที่ ฟาวล์ด้วยหรือเปล่าครับ
พยายามจะ แหมจะเล่นวางยาวแต่ว่าลูกนี้เหมือนจะไม่รู้กับเพื่อนโดนตัดได้ครับเสียด้วย

เอาแล้วบุรีรัมย์ลุยขึ้นมา
จังหวะยังให้เร็วไม่ได้นะครับก็ให้ตามช่องมา
แม่แล้วโดนเบียดลูกนี้ความใหญ่ครับ
ยังสามารถเอาตัวรอดแต่สุดท้ายไปเสียบอลอีก

ทำที่หนึ่งสองแต่ไม่ทะลุครับดักเอาไว้ได้แล้วครับ
ได้ทาง มิเชลนะครับขึ้นมา

เริ่มจากคุมเกมแล้วนะครับทางบุรีรัมย์ในช่วงเข้าสู่นาทีที่สี่ของเกม
ออกมาครับให้ทางศักดิ์สิทธิ์คืนหลังไปตั้งใหม่

แต่ว่าจะมีความมันคือการแลกกันด้วยความสดนี่แหละครับ
ตัดสินเกรียงศักดิ์เกียรติสงครามนะครับ
เป่าลูกนี้เป็นจังหวะฟาวล์ครับ

จังหวะบุกเข้ามาแล้วโดนจังหวะนี้เลยครับ
ก็เป็นลูกฟาวไปนะครับ
ตัดกลับมาครับอ้าวเมืองทองไปช้านะครับ
เจอตัดได้อีกแล้วโอ้โหบทตัวต่อตัว
พยายาม จะดึงบอลเอาไว้นะครับแล้วไปต่อสุดท้ายได้ฟาวล์ครับ

เป็นทรงพลนะครับเมื่อสักครู่นี้ไปทำฟาวใส่สิทธิโชค
แล้วก็ในรอบคัดเลือกนะครับยิงไปถึงหกประตูด้วยกัน
คว้าตำแหน่งดาวซันโวของโซนภาคอีสานตอนล่างไปครองครับ
ฟรีคิกของบุรีรัมย์ครับกัปตันทีมชาวัฒน์วีรชาติ
พูดถึงชาววัดใน การแข่งขันครั้งที่ สิบเจ็ด หรือ สอง ปีที่แล้ว
เคยยิงประตูในนัดที่เจอกับสุพรรณบุรีในรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ในครั้งนั้นก็ถือว่าเป็นยังบลัดเลยทีเดียว ครับ
เปิดเข้าไปลุ้นครับเสาแรกเบาเกินไปสกัดออกมาได้ครับ
เมืองทองเก็บไว้ เมนต้าดึงลูกนี้ไม่พ้นนะครับ
กลับมาอีกแล้วบุรีรัมย์แต่ว่าเก็บไว้เล่นไม่ได้ครับอานนท์ สกัดทิ้งออกไปก่อนครับทางเมืองทอง
เนี่ยก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าแยกแยกทีมกันเล่นครับ
วันนี้ก็ต้องสู้กันด้วยระบบการเล่นจริงๆครับอ้าวไปเสียฟาวครับ
แย่งมาได้แล้ว แหม จังหวะนี้ระยะที่ลุ้นได้เลยครับ
แต่ผู้สินก็มองว่าเสียหลักตั้งแต่คนแรกแล้วครับ
ยังรับเอาไว้ได้นะครับอ่านจังหวะบอลได้ดีครับพานุพันธ์
พยายามจะสวนเร็วออกไปไม่ได้โอ้โหเจอเพรสซิ่งแบบนี้
ฝากความหวังมาที่คนนี้เลยครับ แต่สุดท้ายบอลมาไม่
ถึงพยายามจะบี้อีกทีหนึ่ง บุรีรัมย์ ได้อยู่ครับพลิกมาอานนท์อานนท์นี้หนึ่งต่อหนึ่งก็ประมาทไม่ได้นะครับ
หาบอลแหวกมาตรงกลางนะครับทางขวามีเติมแล้ว ออกมาขวาสุดเติมขึ้นมานะครับ
พลวัตเปิดลูกนี้ มงแถวสองครับยังเป็นของบุรีรัมย์ กลับมาที่พลวัตเหมือนเดิมครับ
ยังเก็บทันดึงหลบลูกนี้ แล้วก็ยิงยังติดแผงหลังของเมืองทอง

ดึงหลอกมา วงศกร

วางออกมาเตะไม่ดีนะครับวงศกรเก็บได้ทางอานนท์
ทำชิ่งออกไปทางด้านข้างนะครับ
ชาววัดนี่พอเล่นในรุ่นอายุเดียวกันเนี่ยเห็นความนิ่งชัดเจนนะครับ
วางออกมาครับ จะตัดแผงหลังโอ้โหลูกนี้

สองจิตสองใจครับจะแต่งไปเล่นเองกับสกัดออกข้างนะครับ
สกัดออกข้างไปได้ในที่สุดครับทรงพล
โอ้เริ่มเกมมานี่ไม่เก็บแรงเลยนะครับบุรีรัมย์
วลีของบุรีรำก็อย่างที่เราทราบกันครับแพ้ใครก็ได้ไม่แพ้เมืองทองครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนนั้นทราบกันดีนะครับ
มันก็เป็นคำจำกัดความที่ทำให้คู่นี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนครับ
ขอให้เป็นสีเสื้อของบุรีรำกับเมืองทองแล้วสู้กันสนุกทุกทีครับ
ชาวัดครับทุ่มไปตั้งใกล้ๆ พลวัตนะครับ
เสียบอลนะครับพยายามจะลุยไป
ก็ยังโดดเด่นในช่วงต้นเกมครับหมายเลขห้าของบุรีรัมย์อย่างพลวัฒน์ช่างธรรม
ตามลูกนี้มาเข้าทางครับวงศกรเก็บไม่ได้
วรวัตรอ้าวไม่ให้สัญญาณกันยังดีใช้ความใหญ่บางไว้ครับ
ถามชิ่งอานนท์ ออกมาขวาสุดนะครับ
ตัดเข้ากะโอ้โหลูกนี้เล่นยากกว่านะครับชาววัด
แต่ยังได้นะครับจะเบิ้ลออกไปพลวัตเสียบอลตรงกลาง
ได้เลยครับออกไปทางขวาบ้างเมืองทองจะสวนครับ

แหมพยายามจะหักเข้าตรงกลางก็ติดครับ
ถามชิงหนึ่งสองหลุดมาเอาแล้วครับตรงกลางของทางบุรีรัมย์ มีโอกาสแลกคืนบ้าง
จะฝืนออกไปทางที่แคบนะครับเจอบังเอาไว้นะครับ

บุรีรัมย์วันนี้ก็ฝากความหวังไว้กับหมายเลขสิบเอ็ดเลยครับคนนี้ครับ
เจินโจเจียวเซ่นครับแข้งชาวภูฏานนะครับซึ่งเป็นนักเตะทีมชาติด้วย
เริ่มจะ หาจังหวะของตัวเองทั้งคู่แล้วนะครับไม่เร่งเหมือนช่วงแรก
เปิดบอลยาวขึ้นไปครับพานุพันธ์
แต่บุรีรัมย์นั้นเก็บได้ เบิร์นออกมาตรงกลางครับ
เมืองทองได้บ้างพยายามดึงบอลเอาตัวรอดไปครับ
อ้าวหลบไปสองเฉยเลยครับไปแล้วครับทรงพล
สองแต่ลูกนี้แรงเกินไปครับ
ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับทรงพลนี่แหวกมาสองเลยครับ
ตัดกลับมาครับเมืองทองยังได้อยู่พยายามลุยขึ้นมาทำได้สวยเลยครับ
โอ้โหแต่เจอ สองคนครับบางทีเข้าสองต่อหนึ่งเลยนะครับ
ตรงกลางจับบอลอ้าวกลายเป็นพลิกสวยนะครับ
บอลไปถึงหลังของทางเมืองทอง
ลูกนี้จะวางยาวเล่นก็ไม่แม่นนะครับ
เกมทางด้านข้าง ทางขวาของทางเมืองทองนี่ขึ้นไม่ได้แล้วครับ
กลับมาตั้งเกมกันที่ผู้รักษาประตูนะครับ
สิทธิกรกล่ำใสครับก็เป็น ผู้รักษาประตูตัวหลักมาตั้งแต่ในการแข่งขันรอบคัดเลือกนะครับ
ยิงคู่แข่งอย่างกระจุยกระจายนะครับ
ทางนครราชสีมายโสธรแล้วก็โอสถสภา
ได้บอลตรงหน้ากรอบเขตโทษของทาง เมืองทองแล้วเนี่ย
เล่นเอาหลังของเมืองทองก็ปวดเหมือนกันนะครับทุกครั้ง
สกัดออกไปได้นะครับ คทาธรครับ

จะพลิกไปเล่นต่อนะครับอ้าวไปต่อได้จังหวะ
โอ้โห ตัดสินใจแบบนี้

แหมเจินโจยิงไกลเลยนะครับ
คือจังหวะมีจังหวะแฉลบ
ด้วยครับ ซึ่งถ้าโชคดีนี่ไม่แน่เหมือนกันว่า

คือกองหน้าก็ต้องมีการตัดสินใจแบบนี้นะครับ

ไม่ฟาวนะครับ สุภโชคเล่นกับทางอานนท์
ขอไปครับชาววัดครับ ไปสาดขึ้นมา
ข้างหน้าเก็บได้ไหมเป็นเมืองทองนะครับพลิกมาโอ้โหแต่ลูกนี้
ต้องได้ฟาวครับจังหวะถึงก่อนของทรงพลธงทองครับ
ไปโดนไอซ์สิทธิโชคกันหนูครับจังหวะนี้สกัดหนักใส่เลยครับ
เสียจังหวะบุกไปครับบุรีรัมย์
กุนซือของบุรีรัมย์อย่างโรเบิร์ตโคเซดาซิลวาก็ ค่อนข้างเครียดนะครับ
กับเกมนัดนี้ ตัวผู้เล่นเป็นต่อเลยครับ แต่ว่า สิบ นาทีเศษ
ก็ยังหาจังหวะยิงแบบโจ่งแจ้งไม่ได้ครับ
เดี๋ยวนี้ฟุตบอลเยาวชนเนี่ยประเทศไทยให้ความสำคัญนะครับ
ถึงมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในช่วงสองปีที่ผ่านมาเลยครับ อะมาพลิกลูกนี้
เสียบอลนะครับเล่นยากไปหน่อยครับเมืองทองทะลุลูกนี้มาบุรีรัมย์นะครับ
ถึงก่อนหรือเปล่าสุดท้าย ยังเก็บไว้ได้ครับ
เอาตัวรอดไปก่อนครับ วันนี้สิทธิโชคกับทรงพลน่าจะต้องเจอกันทั้งเกมนะครับ
สิทธิโชคก็อย่างที่ทราบกันครับเป็นตัวอันตราย
แล้วในไทยลีกปีนี้ก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับ
ในเกมที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาครับ
ก็ถือว่าพัฒนาโดยไม่รู้ตัวนะครับ
กับการได้เล่นกับกองหน้าชาวบราซิล
วางบอลยาวเข้าไปครับตรงกลางสนาม

เกี่ยวได้ครับอานนท์

ให้เข้ามาตรงกลางโอ้โหโดนบี้เร็วนะครับทางเมืองทองเสียบอลให้กับบุรีรัมย์อีกแล้ว ริมเส้นทางซ้ายครับ ดึงจังหวะ ให้ลูกนี้ก็ลำบากเหลือเกินครับก็เข้าเร็วด้วยกันทั้งคู่นะครับแดนกลาง พยายามจะฟ้องว่าบอลออกไม่เป็นไร
ครับณรงค์ชัยสิงห์ธรรมครับหมายเลขหก ผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่ในเกมนี้ก็เป็นผู้ตัดสินในระดับที่ตัดสินในไทยลีกนะครับ

ทุ่มยัดเข้าไปตรงริมเส้นก็เก็บไม่ได้ครับ
แล้วสุดท้ายก็ได้ฟาวครับ
บุรีรำนั้นจะเตะเปิดเกมขึ้นมา
โค้ชอั๋นก็ต้องวางแท็กติกเลยครับสีหน้าไม่ดีเท่าไหร่ครับ
วงศกร เก็บไว้แล้วแม่ฉลาดนะครับ

เรียกฟาวจากชวัฒน์วีรชาติได้ครับ
ชาว วัตโกนเห็นเมื่อสักครู่บอกว่าไม่ต้องโยนนะครับ พงศกรนี่ครับก็
มีใช้มือไปช่วยนะครับสำหรับชาววัด
ตัดกลับมาบอล ล้นไปนะครับ

แต่ว่าสุดท้ายสิทธิกรนั้นดักเอาไว้

เพราะว่าศิวรักษ์เทศสูงเนินยึดมือหนึ่งของบุรีรำอย่างยาวนาน
ถ้าเลิกเล่นแล้วใครจะมาแทนที่นะครับ
เยาวชนเนี่ยก็มีพอสมควรแต่ว่ายังไม่โดดเด่นนะครับ
มาต่อครับเมืองทองออกมาทางขวา

โอ้รอเพื่อนนะครับถ้าแบบนี้ลำบากเลยครับ

และดูเหมือนบอลจะพันขาออกแล้วเสียลูกทุ่มให้กับบุรีรำด้วยครับ

เขาเรียกว่าทำได้ดีนะครับสำหรับบุรีรัมย์ในส่วนของเกมรับ
นี่ครับจังหวะนี้ดูแล้วแล้วเนี่ยนะครับ
สุดท้ายไปโดนธีรวุฒิออกไปเองเลยครับ

เล่นลูกนี้เจอเข้าเร็วเหมือนกัน

เสียฟาวอีกแล้วเมืองทอง
เช็คนะครับหมายเลขสิบสุภโชคสารชาติ
ก็เป็นกองกลางอีกหนึ่งความหวังของบุรีรำนะครับ
แต่ว่าตัวจริงปีที่แล้วที่เห็นบ่อยเนี่ยก็จะเป็นทางอานนท์อมรเลิศศักดิ์นะครับ

รวมถึงสิริโชคอ้าวเสียบอลจังหวะนี้
ยังมีเพื่อนมาซ้อนนะครับเปิดยกออกมา

เล่นเร็วเลยครับเมืองทองอ้าวไม่ให้สัญญาณครับ
เตะปั๊มลูกนี้ ทางวงศกรนะครับ
ก็เป็นผู้เล่นที่ประสบการณ์สูงที่สุดในทีมนะครับ

มีเยาวชนเนี่ยก็ต้องกระจายไปเล่นทีมอื่นนะครับ
เพราะว่าชุดใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างแข่งขันสูงครับ

พลิกมาได้เจอผู้เล่นของบุรีรัมย์ตลอดครับเมืองทอง
พยายามจะไล่คืนบ้างเกี่ยวบอลลูกนี้ยังไม่ดีครับอานนท์

เข้าไปช่วยรวมสองนะครับพลิกตรงกลาง

เอาละครับจังหวะได้ลุ้นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
ระยะฟรีคิกจังหวะนี้ก็สามารถหวังผลได้ครับ

ก่อนที่จะมาโดน นี่เลยครับจังหวะ นี้เลยครับ

หมายเลขหกครับ ภัทรวี

ฤดูกาลนี้ของเมืองทองเปิดยัดเข้าไปลูกนี้
พยายามจะโหม่งครับ สกัดออกไปได้เลยครับอุกฤษ

มาลุ้นอีกครั้งจากจังหวะเตะมุมนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเจ้าพ่อลูกนิ่งในรุ่นเดียวกันนะครับชาวัตวีรชาติ
ยังไม่มีจังหวะส่องกันแบบเน้นๆด้วยกันทั้งคู่นะครับ
เปิดลูกนี้เข้าไปตรงกลางได้โป่งโอ้โห มาหลุดกรอบออกไปครับ

ใกล้เคียงกับการเป็นประตูครับจังหวะของสิทธิโชคกันหนู
เทคตัวมงนะครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ
เปิดขึ้นมาโดยชาววัดแล้วก็เป็นสิทธิโชคเลยครับที่ไม่มีตัวประกบนะครับ
มงกระดอนพื้นก่อนที่จะหลุดกรอบออกไป
โอ้โซนกองหลังของ เมืองทองในแตกด้วยนะครับมีการสกัดกันครับ
แต่สิทธิโชคนี่มาถูกตำแหน่งเลยครับ
คือรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าพื้นที่ที่ว่างที่ต้องเข้าไปทำเนี่ยคือจุดไหนครับ

ต้องมงสกัดเอาไว้ไปเข้าทางของทางไมเคิลนะครับ
เก็บบ้างพลิกบ้างครับวงศกรจ่ายทะลุลูกนี้ไม่ผ่าน
ยัดเข้ากลางมาสุภโชคความเร็วมีมากกว่าแล้วก็ได้ฟาวล์ครับ
ต้องตัดเกมนะครับธีรพักษ์แล้วโดนใบเหลืองไปด้วยนะครับ
แต่ว่าเกมนี้โชคดีของธีรพักษ์ที่เป็นนัดชิงชนะเลิศนะครับ
เพราะว่าถ้าเป็นรอบอื่นๆเนี่ยธีรพักษ์จะสะสมใบเหลืองครบสองใบ
แล้วก็เป็นโทษแบนนะครับ เข้าหนักใส่สุภโชคเลยครับ ครับ
ต้องตัดเกมไว้ก่อนเลยครับเพื่อความปลอดภัย
เหลืองแรกมาแล้วนะครับ ในเกมนี้
บุกขึ้นมาครับบุรีรัมย์ โอ้โหให้ลูกที่ย้อนหลัง
นี่แหละครับความเข้าใจในเกมนะครับบางครั้งจังหวะยังมีคล้ายๆเกินครับ
สำหรับบอลเยาวชนครับ
เอาเลยครับเปิดออกมาได้สวยนะครับ
มนัส ต้องแต่งบอลเล่นก่อน
ดึงจังหวะเอาแล้วครับไปได้หลุดผ่านไปตรงกลางมี

เป็นจังหวะที่จะต้องได้รับการทดสอบบ้างแล้วครับสิทธิกร
ธีรพักษ์ปั้นบุญชูเป็นผู้เล่นที่ยิงให้เยอะ
เมืองทองเยอะที่สุดในรอบสุดท้ายนะครับ

จังหวะเปิดลูกนี้เข้าไปตรงกลางนะครับ

จังหวะนี้บอลหลุดมาถึงพงศธรวิเศษพันธ์นะครับ
แต่ว่าสุดท้ายทางบุรีรัมย์ยังทำได้ดีนะครับ
เบียดแล้วก็ ลูกออกหลังไปครับ

เข้ามือพอดีครับยืนอยู่ตรงนั้นเลยครับ

สปีดความเร็วเป็นอย่างไรแต่ว่าสุดท้าย
ตัดเอาไว้ได้นะครับบุญทวี

โอ้โหช้าไปหน่อยเจอตัดอีกแล้วครับ
โชคเจอสกัดนะครับ

แล้วก็ ต้องเสียฟาวเลยครับ

อุกฤษมงนะครับแล้วก็เข้ามือของสิทธิโชคครับ

แล้วก็รับไว้จังหวะเดียวเลยครับครับ

อยู่ที่ว่าใครจะบดได้อย่างต่อเนื่องมากกว่า

มีช่วงเวลาที่อาจจะเผลอครับ
เอส ซี จี เมืองทองก็มีจังหวะบุกมากขึ้นนะครับ
หลังจากที่ผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกไปครับ
หลังจากนี้น่าจะบุกกันสนุกแล้วครับ
พยายามจะเก็บโอ้ทักษะดีนะครับเจินโจ
สุภโชคเล่นกับทางเจินโจเอาแล้วครับ
เริ่มจะเห็นทักษะของบรรดากองกลางและกองหน้าตัวกลางกันแล้วครับ สาม

แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยไปเสียฟาวเองครับ

เนี่ยครับตอกส้นกลับมาแล้ว
เจินโจสุดท้ายนี่ต้องยอม
เรียกว่า เอส ซี จี เมืองทองก็ต้องยอมเสียฟาวล์เลยครับ
คือเรียกฟาวล์ได้นะครับสำหรับ เอส ซี จี เมืองทอง

พยายามพลิกกระดกไปได้แต่เจอข้างหน้าครับ

สิริโชคออกมาทางขวาสปีดความเร็วของเจินโจนั้นดูดีกว่า
แต่โดนสกัดออกข้างไปครับ

เจนโจก็เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นชาวภูฏานที่ผลงานยอดเยี่ยมนะครับ
โดยเฉพาะในศึกดิวิชั่นสองปีที่ผ่านมากับสุรินทร์
ลูกหนีขึ้นมาอ้าวความแข็งแรงมีมากกว่าครับทรงพลแต่สุดท้าย เสียฟาวครับ
นี่ส่งผลก็เซ็งๆนะครับ
แต่ว่าก็ไปทำฟาวล์เลยครับลูกนี้น่าเสียดาย
ครับ ล้มลงไปครับหมายเลขสี่ศักดิ์สิทธิ์สารศรีจังหวะเบียดแย่ง
สุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้ฟาวของบุรีรัมย์
ตรงกลางของบุรีรัมย์ครับชวัฒน์
วางออกมาแม่นเลยครับเก็บทางอานนท์แต่ว่า ลูกนี้หลุดออกข้างไป
ยังแก้บอลมาได้ดึงจังหวะหนี
เปลี่ยนมาตรงกลางครับวงศกร
ให้มาใกล้ๆธีรพักษ์เอามา

ยังเตะสกัดทิ้งออกมาได้ครับแถวสองเป็นของเมืองทอง
ข้างหลังเก็บบอลยาวไปหน่อยครับต้องตามมาแก้
โอ้โหลูกวิ่งสู้ฟัดนี่ต้องยอมเหมือนกันนะครับวันนี้ดูสิครับ
คืนกลับมายังไม่ออกนะครับลุยหลบขึ้นไปได้มานัท
นัดจะผ่านคนที่สองต้องให้ฟาวล์ครับ โอ้จังหวะนี้ทำได้สวยนะครับ
การเล่นของมนัสแล้วก็ทรงพล โอกาสลุ้นอีกครั้งของ เอส ซี จี เมืองทองครับ
มนัสเลี้ยงลุยเข้าไปเลยครับแล้วโดนขวางแล้วก็ได้ฟาวล์ครับ
เอส ซี จี เมืองทอง เป็นพลวัตเลยครับ
กาสได้ลุ้นจากลูกเซตพีซบ้างนะครับ หมายเลขสิบสามมนัสม่วงมั่นครับ
อีกหนึ่งผู้เล่นที่วันนี้ได้รับความไว้ใจจากโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพ
ก็ดูว่าเหลี่ยมนี้จะเล่นแผนอย่างไรนะครับ วงศกรครับ

แม่เหมือนจะยิงเองเหมือนกันครับ
บอลติดไซก้อยแล้วก็ไปเข้ามือของสิทธิกรนะครับเตะเปิดเกมขึ้นมา
ยังสกัดเอาไว้ได้นะครับ ดักบอลดีครับทางทรงพลเนี่ยกลับมาได้อีกแล้วครับ
ยังลุยฝืนไปต่อ ปล่อยให้เพื่อนเล่นครับ
พัทรวีออกมาทางขวา ไมเคิลข้างหน้าเพื่อนยังไม่เติมนะครับ

ธีรพักษ์ให้กับทางไมเคิลต้องกลับมาแก้นะครับแล้วโยนเลยครับ
โอ้โหลูกนี้ลึกพลังยังเหลือครับ อ๋อข้างไปครับไม่ทัน
แรงเกินไปนะครับ เป็นการครอบครองบอลของบุรีรัมย์บ้างครับ
โอ้ออกมาไม่ถึงในจังหวะนี้ได้ต่อครับทรงพล
เมืองทองนั้นขึ้นเกมทางซ้ายเป็นหลักเลยเลยครับ

พื้นที่เปิดค่อนข้างน้อยนะครับเกมด้านข้าง

ส่วนใหญ่นั้นถนัดเล่นริมเส้นอยู่แล้ว

เจินโจออกไปตรงกลางเอาเลยครับได้จังหวะสวน
ออกมาทางขวาสุดจะโจเบิ้ลอีกทีหนึ่งแม่
น้ำหนักจังหวะนี้ทิศทางไม่ได้ครับ

ความแน่นอนในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยยังต้องใช้เวลาในการปรับนะครับ

ขึ้นทางมนัสนะครับเสียบอล
บุรีรัมย์ไหลออกด้านข้างมาเจินโจ เข้าตรงกลางอานนท์อมรเลิศศักดิ์
จ่ายคัตแบ็กลูกนี้ไม่ถึงแล้วปลิ้นไปตรงกลาง
ต้องสกัดทิ้งออกข้างก่อนนะครับเพราะว่าสุภโชคนี่มาแล้ว
สวนกลับของทางเมืองทองครับ ไปไม่ได้ต้องดึงไว้ไมเคิล
โอ้ขึ้นเร็วไม่ได้ครับ ตรงกลางโอ้โหจ่ายล้นครับ
จะให้กับทางธีรภาครับเสียบอลให้กับบุรีรัมย์
ดึงจังหวะลูกนี้เจินโจจะใช้ความเร็ว แต่ว่าบอลยังไปเข้าทางของทรงพลครับ
มาแถวสองช่วยไว้ได้นะครับ เชิญโช เข้ากลางมาเกี่ยวเอาไว้นะครับ
เพื่อนยังไม่เติม แล้วเปิดยัดเข้าไปจังหวะนี้ได้มงสกัดออกมาครับ
ศักดิ์สิทธิ์เปิดไปยังไม่ผ่านชวัฒน์วีรชาติ เปิดลูกนี้เข้าไปก็ลึกแล้วครับ ออกหลัง
บุญทวีคุมเกมเลยครับปล่อยลูกออกหลังไป
จังหวะของบุรีรัมย์ในจังหวะสุดท้ายนะครับ อย่างที่คุณวรปัตรเรียนไปเมื่อสักครู่ยังไม่แม่นนะครับ
เกมผ่าน สามสิบ นาทียัง ศูนย์ศูนย์ นะครับฟุตบอลโค้กครับ รอบชิงชนะเลิศการเจอกันของบุรีรัมย์และเมืองทอง
ยูไนเต็ดลุยขึ้นมาตรงกลางตรงนี้ออกมาด้านข้างทำชิ่งแม่ไม่ทะลุนะครับเตะสกัดออกมา
แถวสองยังได้ครับเมืองทอง ออกมา มีพื้นที่เล่นเลยครับวงศกรดึงจังหวะ แต่ว่ายังเข้าขวาไม่ได้
ได้อีกครั้งหนึ่งเตะสกัดออกมา เอาละครับเก็บได้ทางทรงพลทำชิ่งหนึ่งสองลูกนี้ทรงพล
ไม่ได้ครับจังหวะบอลตกพื้นแล้วก็โดนเก็บกินไป
บุรีรำวางยาวเลยครับ เป้าหมายก็คือจะให้กับทางสิทธิโชคนะครับ
แต่ข้างหลังเมืองทองก็มีเยอะแล้วเตะสาดยาวขึ้นมา
เมืองทองก็ตั้งเกมตรงกลางไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้
พยายามจะสกัดออกมาแล้วก็มาลุ้นเก็บเอาทางด้านข้าง
วันนี้ยังไม่เด่นนะครับไมเคิลเดนเต้ และบุรีรัมย์
จะมีการขยับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ
หมายเลข ยี่สิบ ยุทธพิชัยเลิศล้ำนะครับ
ยืนอยู่ที่ข้างสนามแล้วครับ
ยุทธพิชัยในรอบสุดท้ายนี่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงหนึ่งนัดนะครับ
ชาวัต ให้ทะลุลูกนี้เป้าหมายคือสิริโชคอ้าวแต่ว่าไปปล่อยเล่น
แต่สุดท้ายเนี่ยเห็นมาอีกทีสิทธิโชคสปีดมาแล้วครับ
ต้องสกัดออกข้าง ก็ยังเป็นจังหวะบุกต่อของบุรีรัมย์นะครับ
ก็ไม่รีบเล่นนะครับ จังหวะต้องการความชัวร์นะครับ
ศักดิ์สิทธิ์ตู้ออกมาให้ไม่ดีครับอานนท์ยังได้ต่อ
รถมาถึงชาวัฒน์ ศักดิ์สิทธิ์ถึงหลบมาได้นะครับ
อานนท์ พลิกหลบลูกนี้ ยังตามมาซ้อนเอาไว้นะครับ
บุรีรำเก็บได้ทางนรงชัยชวัฒน์
เปลี่ยนไปขึ้นทางซ้ายบ้างครับ พื้นที่เริ่มมีจังหวะนี้
ก็ยังไว้ใจคนนี้ได้เลยครับบุญทวี
ก็ยืนรออยู่ข้างสนามนะครับ

ยิงได้หนึ่งประตูนะครับสำหรับพงศธร

ให้ทางศักดิ์สิทธิ์เล่นต่อครับแต่ว่า

ก็เจอทางทรงพลนั้นบังเอาไว้
คือจังหวะชัดเจนของทั้งคู่ในช่วงครึ่งแรกณตอนนี้ก็ เป็นจังหวะการโหม่งนะครับ
ที่เป็นเซตพีชที่ค่อนข้างจะดูมีน้ำหนักที่สุดทั้งสองทีม

คือหลังจ่ายเรียดขึ้นมาพลิกลูกนี้โอ้โหเจอดึงครับ
ลูกนี้ทำให้กองหลังของ เมืองทองนั้นต้องตัดฟาว
จังหวะนี้เลยครับ อุกฤษเทียมเลิศครับไปดึงสิทธิโชค
ฟรีคิกของชาววัดวันนี้ก็ เปิดได้ค่อนข้างดีนะครับวันนี้
มาต่อครับถึงเส้นหลังอานนท์ยกลูกนี้พื้นที่ว่างเกือบมาถึงสีโชค
โบอีกทีนึงแถวสองไปเข้าทางแต่ว่าฟาวก่อนแล้วครับ
มีจังหวะฟาวในเขตโทษนะครับ นะครับ
ต้องดูว่าเกิดอะไรขึ้นในจังหวะนี้แหละครับ
ผู้เล่นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจ็บอยู่ครับเกมก็ต้องหยุดไปนะครับ
แต่ผู้สินเนี่ยไม่ได้เป่าเป็นจุดโทษนะครับ ก็คงมีการปะทะกันนะครับในจังหวะที่บอลจะล้นมาก่อนที่จะได้ยิง
ดูจังหวะนี้นะครับก็ เป็นจังหวะโอ้โหศีรษะโขกกันเลยครับ
นี่ครับ จังหวะแย่งหม่งบอลนะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเลยครับ ครับ
ต่อเนื่องนะครับคือหลังของเมืองทองถึงก่อนด้วยครับ
ได้ยิงจังหวะสองโดยสุภโชคสารชาติก็ออกไปครับ
ต้องเปลี่ยนรองเท้าเลยนะครับสิทธิโชค
ก็มีสองอย่างนะครับคือ อากาศอาจจะร้อนนะครับ
การระบายอากาศไม่ดีเนี่ยบางทีวิ่งแล้วก็อึดอัดเหมือนกัน
โค้ชก็ติวเข้มแท็กติกให้กับจันโจนะครับ
วันนี้ตัวอีกหนึ่งผู้เล่นที่เป็นดาวซัลโวของทีมอย่างสตราฮินยาเคิร์สเชฟกี้เนี่ย
วันนี้ไม่มีรายชื่อแม้กระทั่งผู้เล่นสำรองนะครับ
ผู้เล่นชาวมาซิโดเนียของบุรีรัมย์เพราะฉะนั้นความหวังของบุรีรัมย์วันนี้ก็อยู่ที่เจินโจเลยครับ
จริงๆนี่เป็นดาวซัลโวของทีมด้วยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย
ตามการรายงานก็คิดว่าจะลงเป็นตัวจริง แต่ไม่มีชื่อ
อีกหนึ่งคนที่น่าจะมีโอกาสลงมาก็คือสิริมงคลจิตบรรจง วันนี้ไม่มีชื่อเหมือนกัน
ก็เซอร์ไพรส์นะครับสองผู้เล่นตัวหลักของทีมทั้งบุรีรัมย์ทั้งเมืองทองวันนี้ไม่มีรายชื่อเป็นผู้เล่นสำรองนะครับ
เปิดขนานเส้นขึ้นมาครับโอเวอร์แลปเติมมาสวย
ธีรวุฒิ ต่อส้นมาให้เพื่อนลูกนี้เปิดไปโอ้โหอ้าวชาร์จลูกนี้ด้วยการยิงโอ้ไม่ได้ครับ
บอลเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าบอล เลยทางด้านของวงศกรมาแล้วมีลุ้นเลยครับ
เนี่ยจังหวะยิงของมนัสนี่ถือว่าโล่งๆเลยครับแต่ว่ายิงไม่ตรงกรอบนะครับน่าเสียดายครับ
บอลอยู่ที่ริมกรอบเขตโทษฝั่งขวาก่อนที่จะเปิดขึ้นมานะครับวงศกรเนี่ยเข้าช้าแล้วแล้วเป็นมนัสเลยครับ
แต่ว่ามนัสก็ยิงไม่ถนัดนะครับ เพราะว่ามีศักดิ์สิทธิ์ที่ประกบอยู่ด้วยครับ

ยังโชคดีที่มีหมายเลขสี่ของบุรีรัมย์ศักดิ์สิทธิ์สารศรีครับที่เข้ามาบีบจังหวะของมนัสไว้เลยครับ
ดูจากชื่อชั้นตัวผู้เล่นแล้วเนี่ย เหมือนจะเป็นการคุมเกมของบุรีรัมย์แต่ผ่านจากตอนนี้ไปก็ไม่ง่ายแล้วนะครับ
ดูยังจูนกันไม่ติดนะครับหลายผู้เล่นที่เป็นเยาวชนทีมชาติแล้วก็ขึ้นชุดใหญ่ไปแล้ว
ต้องใช้เวลาครับครึ่งหลังอาจจะ ดูสดกว่านี้มากขึ้นนะครับในการต่อเกมกล้าเล่นกว่านี้
ชวัฒน์นักเตะที่มีโอกาสลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศมาแล้วสองครั้งนะครับ
ครั้งนี้ก็ยังมีจุดเด่นอยู่ที่การยิงลูกนิ่งเลยครับ
ทรงพลเปิดลูกนี้ early cross ไปก็เข้ามือของสิทธิกรครับ
เป้าหมายก็คือทางไมเคิลแต่ว่าไม่ได้
เปิดพลาดครับบุรีรัมย์ตรงกลางของเมืองทอง
ธีรพักษ์ปั้นบุญชูเปิดออกมาลูกนี้หลุดเลยครับแต่
ยังออกมาดักเอาไว้ครับสิทธิกร
ต้องดูว่าเมื่อสักครู่นี้มีธงจากผู้ช่วยผู้ตัดสินหรือเปล่านะครับ
นี่ครับจังหวะขึ้นมาครับแล้วไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับ
แต่ว่าเข้าถึงบอลช้านะครับ
เป็นสิทธิกรที่ออกมาดักได้
วงศกรโอ้โหพยายามจะแหวกไปสองนะครับแบบนี้ไม่ไหวครับ
ดีดอีกทีนึงแม่เสียจังหวะทางสิทธิโชค
เตะไปโดนแขนของทางมนัสครับ

จังหวะของรัตนากรนะครับลูกนี้แฮนด์บอลนะครับ

ชาวัตจ่ายตัดออกมาพื้นที่ด้านข้างเริ่มเปิดแล้วครับ

กลับมาที่ชาววัดอีกครั้งหนึ่ง
อานนท์เล่นกันอยู่สองคนนะครับยังแก้ไปได้
พยายามจะตอกส้นไม่ได้ครับเจอโจ
อีกทีหนึ่งบอลล้นต้องเตะสกัดทิ้งออกมา
แถวสองเป็นของบุรีรัมย์นะครับ
ในช่วงห้านาทีสุดท้าย
เล่นตรงกลาง ดีดออกมาสวยนะครับ
แล้วเปิดลูกนี้ออกไปครับ
สุดท้ายเตะสกัดออกมาก็เป็นของบุรีรัมย์อีก
สุภโชค เล่นกับชาววัดนะครับ

อานนท์อานนท์อยากให้เข้าซ้ายนะจังหวะนี้แม่ยังไปไม่ได้

แล้วก็จะได้ทางเจินโจแต่สุดท้ายนั้นยังติดบุญทวีเตะสกัดออกไปเลยครับ
ฝั่งขวาก็จะเจอกับบุญทวีนี่เลยครับ
สำหรับเจินโจที่จะบุกเข้าไปทำประตู
บุญทวีวันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีด้วยนะครับ
จังหวะเจาะทางซ้ายของบุรีรัมย์ยังไม่ทรงประสิทธิผลเท่าไหร่ครับ
ยังหาจังหวะเปิดจากด้านข้างไม่ได้นะครับ
แต่เริ่มจะคุมเกมเป็นชุดมาสักครู่ในทำได้ดีครับ
อานนท์ กลับหลังมา ต่างลูกนี้ชาววัดนะครับ
ให้มาใกล้ๆคืนกลับหลังมาครับ
เปลี่ยนจากซ้ายมาเล่นตรงหลังแล้วจะขึ้นทางขวาบ้าง

ลุยขึ้นมาต้องใส่จังหวะฉาบฉวยวงศกรโอ้หลุดสวยนะครับสองคนแต่ไปไม่ได้ติดขาอ้าวได้อีกทีนึง สุดท้ายเสีย
บอลผู้สินต้องให้ฟาวล์ครับ เนี่ย ทำเกมมาได้ดีนะครับแหวกผู้เล่นของบุรีรัมย์มาแท็ก

สุดท้ายได้ฟาวล์นะครับ โดนรัตนากรใหม่คามิ
ครับ จังหวะต่อเนื่องครับแล้วก็เป็นวงศกร
ครับ เบียดขึ้นมากับพลวัตก่อนที่สุดท้าย
แล้วสุดท้ายโดนบีบและล้มลงไปครับ
แล้วก็เจ็บด้วยนะครับ จังหวะนี้ของวงศกร
คือพอบอลต่อบอลไปไม่ถึงกองกลางตัวรุกเนี่ยก็
ก็ต้องเปลืองตัวหน่อยนะครับจังหวะที่จะต้องเลี้ยงลุยเข้าไป

ทำอย่างไรจะให้บอลนั้น ผ่านตรงกลางแล้วสามารถไปถึงหน้าได้ครับ
พอช่วงหลังนี้ก็เริ่มจะโยนยาวแล้วครับ
กลางของบุรีรัมย์นั้นคุมเกมในช่วงท้ายไว้ได้แล้ว
ยังต้องหาแท็กติกนะครับในการเจาะประตู
เพราะว่าวันนี้แผงหลังของทั้งสองทีมก็ยังทำได้ดีครับ
เพราะว่าตั้งแต่การแข่งขันในรอบคัดเลือกกลุ่มที่หนึ่งโซนกรุงเทพจนถึงรอบสุดท้าย
ยังไม่เสียประตูแม้แต่ประตูเดียวนะครับ
แต่อยู่ใกล้กว่านะแต่บุรีรัมย์นี่มาเยอะจริงๆครับ ใช่ครับ
ดูจังหวะยิงของธีรพักษ์นะครับ ปั่นลูกนี้ก็หลุดออกไปเลยครับ กะจะให้ไซด์เข้าซ้ายนะครับ แต่ว่าสุดท้ายไม่เป็นประตูครับ หลุดไปพอสมควร
กำลังจะครบ สี่สิบห้า นาทีแล้วนะครับ สกอร์ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์
เปิดเกมขึ้นมาครับสิทธิกรกล่ำใส
บอลเป็นของบุรีรัมย์นะครับได้ทางอานนท์อมรเลิศศักดิ์

เจอบางเอาไว้แต่ความเร็วมีครับเจอความใหญ่
บอลยังไม่ออกครับต้องสกัดออกมายังได้
โอ้โหจะหาจังหวะสวนกลับนี่ลำบากเลยครับ
เจอบี้เร็วแล้วก็ยังโชคดีที่ได้ฟาวครับ
เจ้าไอซ์วันนี้ก็ยังทำอะไรมากไม่ได้เลยครับ
อีกไม่เกิน สองสาม ปีเด็กพวกนี้ก็
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก สอง นาทีนะครับ
เริ่มสนุกขึ้นนะครับเริ่มจะเห็นทรงบอลสไตล์การเล่นเริ่มชัดเจนครับ
เมืองทองใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับมาแล้วครับ
สับลูกนี้แล้วเปิดเข้าไปก็ฉลับแล้วเข้าทางของสิทธิกรครับ
จูนติดเลยครับวงศกรหาพื้นที่ของตัวเองได้แล้ว

มีจังหวะเปิดลูกนี้ยังไม่แม่นต้องมงสกัดทิ้งออกมานะครับ
ยังได้ทุ่มต่อครับบุรีรัมย์
ลูกนี้จ่ายพลาดมีผิดพลาดเหมือนกันครับเมืองทอง

อยากจะเสียจังหวะแบบนี้นะครับทั้งสองทีม
ในช่วงพักครึ่ง สิบห้า นาทีก็คงจะต้องเป็นช่วงจังหวะที่ทั้งสองทีมต้องไปวางแผนกันนะครับ
เสมอ ศูนย์ศูนย์ ใน เก้าสิบ นาทีก็จะต่อเวลานะครับ
ต่อเวลาไม่มีผู้ชนะก็ยิงลูกโทษตัดสินนะครับ

เล็งแบบนี้นี่ต้องเปิดไปที่เสาสองแล้วน้ำหนัก
ล้นไปหน่อยครับถึงมือของทางพานุพันธ์
พานุพันธ์นี่ตัวหลักของทีมมาตั้งแต่ในรอบคัดเลือกนะครับ

จะเป็นจังหวะลุ้นแทบจะครั้งสุดท้ายของทางเมืองทองแหละครับ

กล้องจับถึงขั้นนกเลยนะครับ

ก็เป็นว่าในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก
ฟุตบอลโค้กครับในรอบชิงชนะเลิศนะครับ

กลับมาติดตามกันต่อนะครับเกมใน สี่สิบห้า นาทีหลังใครจะกำชัยครับ ตามการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีกันต่อนะครับกับฟุตบอล
ครับ ในรอบชิงชนะเลิศระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดครับ
ในครึ่งเวลาแรกก็ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับทั้งสองทีมก็มีจังหวะในการทำประตูครับ
แต่ว่าสุดท้ายยังจบไม่ได้นะครับ กล้องก็จับมาที่ดรองอาจก่อสินค้านะครับ
ประธานบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกครับและคณะผู้บริหารนะครับ
ของบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัดหรือว่าเครื่องดื่มโค้กนั่นแหละครับ
จัดบอลรายการนี้มาอย่างยาวนานนะครับแล้วช่วงหลังเนี่ย
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จจากการได้รับการตอบรับของสโมสรเป็นอย่างดี
ใช่ครับ ในปีนี้มี แปดสิบหก สโมสรนะครับที่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันครับ
ผู้ชนะหนึ่งเดียวนะครับจะได้สิทธิ์ในการเดินทางไปทัวร์ประเทศเกาหลีใต้นะครับ
ขณะเดียวกันก็จะได้รับเงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาท
ส่วนรองแชมป์นะครับได้รับเงินรางวัล ห้าแสน บาทจากการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
อีกหน่อยก็จะมีหลายรายการนะครับที่ได้รับการจัดการแข่งขัน
แล้วก็ได้เงินรางวัลเพิ่มขึ้นได้รับการสนับสนุนมากขึ้น
เนื่องจากว่ากองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติเนี่ยก็จะมีงบประมาณนะครับ
จากภาษีสุราแล้วก็ บุหรี่มาช่วยนะครับในการที่จะพัฒนากีฬาเนี่ยนะครับ
ฟุตบอลก็เป็นกีฬาหลักที่เป็นอาชีพอย่างแท้จริงตอนนี้
และผลงานในระดับชาติก็ดีด้วยครับ
เริ่มเกมในช่วง สี่สิบห้า นาทีหลังครับ
บุรีรัมย์เซตบอลขึ้นมาทางกราบขวา
ยังไม่มีรายงานการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะครับ
เปิดยาวขึ้นมา ออกไปครับ
สุดท้ายผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบ อย่างยุทธวิชัยที่บุรีรัมย์เหมือนจะเปลี่ยนในช่วงครึ่งแรก

ใส่รองเท้ารอเกอร์ไปก่อนนะครับเดี๋ยววอร์มใหม่ครับ
ก็ดูในช่วงหลังเนี่ยก็คงจะมั่นใจว่าแดนกลางเริ่มจะคุมเกมได้นะครับ
เลยไม่เปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นมาต่อดึงจังหวะนี้
เกี่ยวบอลเล่นไม่ได้นะครับยังจะใช้ลูกขยันครับวงศกร
เมืองทองเก็บได้อีกครั้งหนึ่ง ทรงพล วงศกรให้ออกมาเอาเลยครับ
ไปรอนะครับ อ้าวแล้วลูกนี้รีบเกินไปหน่อยครับบุญทวีเสียบอล
อานนท์ เล่นลูกนี้แหม่ลื่นครับ
แม่ จับบอล แล้วลื่นไปเองนะครับสิทธิโชคจับบาสิทธิโชค
อาจจะยังไม่คุ้นชินกับพื้นสนามนะครับ

แต่สาดยาวขึ้นมาพลวัต
ติดศีรษะของทางพงศธร
ทำชิ่งกลับมาเล่นกันนะครับทรงพลกับพงศธร
มีจังหวะพาบอลลุยขึ้นมาเอาเลยครับ
ข้างหน้ามีเติม ออกมาสายสุดนะครับ
มนัส มนัสนี่คล่องนะครับ

แล้วยิงหนึ่งศูนย์ครับ โอ้โห

นักเตะจากโรงเรียนโพธินิมิตวิทยาคมครับ

เพราะว่าถ้าลุยต่อไปเนี่ยหลังของบุรีรำก็กำลังจะเข้า
โอ้โหแล้วยิงเด็ดขาดมากครับ นี่เลยครับ
จังหวะของมนัสแล้วยิงด้วยขวาปั่นลูกนี้

โดนไปก่อนเลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
และนี่ก็คือความดีใจในซุ้มมานั่งสำรองครับ
โค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพน่าจะคลายความกดดันไปได้มากเลยครับ

มันดีตรงที่ว่าคุณผู้ชมจะได้ชมเกมที่สนุกมากขึ้นแล้วครับ
เพราะบุรีรำนั้น ต้องเซตเกมบุกเพื่อแลกกันแล้วครับ

ยังติดทางมณัฐนะครับคนยิงประตูขึ้นนำเมื่อสักครู่
ครับ
เป็นประตูแรกของมณัฐในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยนะครับ

ต้องการจะสร้างชื่อน่าจดจำเลยครับ
รวมกันลูกนี้พลิกสวยนะครับ

ทุ่มมาก็เสียบอลนะครับ

สุดท้ายไปเข้ามือของทางสิทธิกรครับ

มิเชลอยู่ทางฝั่งขวาแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายเป็นสิทธิกรเลยครับ
ดักไว้ได้ เมื่อสักครู่นี้แฟนคลับของน้องอินส์นะครับ
ชาวัตวีรชาติ เนี่ยโตขึ้นนี่หล่อกว่าเดิมเยอะเลย ครับ
อ่าชื่อชื่อคุณวิรวิทย์นี่ไม่ได้ชื่อเล่นชื่ออินชื่ออินใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ป้ายชื่อเนี่ยเขาไม่ได้ ทำมาเฉพาะในคอนเสิร์ตอย่างเดียวแล้วนะครับ
เห็นภาพชินตาแฟนคลับของนักฟุตบอลในทีมชาติไทย
มีเสื้อขายให้แฟนคลับลงตามร้านสะดวกซื้อแล้วนะครับ เอาดูเกมกันต่อ
ครับ จังหวะนี้เมืองทองได้ตรงกลางนะครับ ดันขึ้นมา
แล้วเสียบอลผู้สินปล่อยให้เล่นต่อครับ

พยายามจะดึงจังหวะเจออานนท์เข้าไปแย่งครับ
อานนท์จ่ายทะลุลูกนี้สปีดความเร็วของเจอโจ

ทรงพลเข้าไปช่วยนะครับแล้วเก็บบอลได้
แต่ว่าต้องหาจังหวะที่จะ

กลายเป็นเสียให้กับทางบุรีรัมย์เลยครับ

ได้ลูกเตะมุมเป็นครั้งแรกในครึ่งเวลาหลัง
เจอกันทั้งเกมนะครับหมายเลขสามทรงพล
กับหมายเลขสิบเอ็ดของบุรีรัมย์เจินโจ
เจนโจที่เป็นผู้เล่นประวัติศาสตร์ของทางภูฏานนะครับ
เพราะว่าประชาชนที่ภูตานเนี่ยส่วนใหญ่เราทราบอยู่แล้วว่า
เล่นฟุตบอลเนี่ยมาเล่นต่างแดนลำบากมากครับ
แต่มีโอกาสเปิดขึ้นมาลูกนี้จังหวะได้
ปัดมา โอ้โหยังเกี่ยวไม่ติดนะครับ
แล้วบุรีรำนั้นบังครับบังให้ออกโดยสุประโชคสารชาติ
เปลี่ยนคนทุ่มนะครับเป็นคทาธร
โอ้พยายามเคลื่อนที่แต่ว่า เมืองทองก็ตามมาร์คดีครับสิทธิโชค
ดึงเกี่ยวออกมาหลบได้สองเตะสกัดโดนวืดไม่ดีครับ
เอาเลยครับได้จังหวะอานนท์เข้าขวาได้ยิงยังติดนะครับ
จะสวนกลับย้อนขึ้นมาบ้างเอาเลยครับมิเชล
สปีดขึ้นมามีพื้นที่ให้เขาเล่นข้างหน้ามีเติมนะครับ
ลุยขึ้นมาพยายามจะจ่ายขึ้นไปก็ติด ดึงสวยครับ
แล้วผู้สินเป่าฟาวให้ครับ จังหวะที่ทรงพลนั้นไปทำฟาว
เป็นจังหวะได้บุกเลยครับพลวัตช่างทำเจ็บหรือเปล่า
ดูจังหวะนี้ของพลวัตนะครับเลี้ยงแหวกไปแล้วมาโดนจังหวะสกัดของทรงพลนี่แหละครับ
แหย่เท้าออกไปแล้วไม่โดนบอล
เกมเริ่มหนักขึ้นนะครับครึ่งแรกมีใบเหลืองใบเดียวครับ
แต่หลังจากนี้เนี่ย ถึงเนื้อถึงตัวแน่นอนครับการบุกใน แต่ละจังหวะ
ตอนนี้ซุมมานั่งสำรองของบุรีรัมย์อาจจะต้องหาตัวผู้เล่นที่จะมาเป็น super sub นะครับ
ยังมีหมายเลข สิบหก อย่างบารมีลิมวัฒนะนะครับ
รวมถึงหมายเลขสิบเจ็ด พีรวัตร อัคธรรมอีกหนึ่งนักเตะตัวหลัก
ลุยมาไม่ผ่านนะครับ เจอคนที่สองมาซ้อนเอาไว้บุญทวี
หลังจากนี้จะเผลอไม่ได้นะครับบุรีรำนั้นจะมาหนักขึ้นแล้วครับ
ยังเตะสกัดออกมาได้ บอลตกคืนข้างหลังตามมาโอ้ได้ลูกขยันนะครับวงศกร
แต่ไปเสียฟาวนะครับจังหวะเข้ากระแทกจากด้านหลังครับ
มาเลยครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ เปลี่ยนผู้เล่นคนแรกหมายเลข ยี่สิบ
ยุทธพิชัยเลิศล้ำครับ ลงไปเล่นแทนหมายเลขสิบเอ็ดเจินโจ
วันนี้มีจังหวะยิงแต่ว่ายังไม่เป็นประตูนะครับ ผู้เล่นของบุรีรัมย์ขณะนี้ก็จะเป็นผู้เล่นไทยล้วนเลยครับ
หมายเลข ยี่สิบ ยุทธพิชัยเลิศล้ำนะครับ เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นตัวหลักของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
แต่ว่าในรอบสุดท้ายนี่ยุทธพิชัยมีโอกาสลงไป สิบเอ็ด ตัวจริงแค่นัดเดียวเลยครับ
จังหวะนี้พลาดนะครับบอลเป็นของเมืองทองขึ้นมาวิเชอู้สปีดความเร็วมีพื้นที่ให้เขาครับ
แล้วจะเปิดก็ทำได้ไม่ดีครับโดนบีบเอาไว้แล้ว
พยายามเร่งจังหวะให้เร็วขึ้นก็จริงนะครับบุรีรัมย์แต่ว่าไม่วางบอลยาวแล้วครับ
เจอเข้าสอง ได้ทางมนัสนะครับมนัส มั่นใจเลยครับให้มา
ตรงกลางกลับมาที่วงศกรอีกครั้งหนึ่ง ทรงพล มนัส
เล่นกับทางทรงพลอ้าวหลุดออกข้างไปครับจะทำชิ่งหนึ่งสอง
ตวัดมาครับโอ้จะให้ลูกนี้สวยนะครับมีจังหวะต้องพลิกดึงโอ้โหถลักไม่ดีครับ
เก็บได้ง่ายเมืองทองเล่นออกมาทางบุญทวี

แต่ว่าลูกนี้คนที่ลุยขึ้นมาแล้วทำให้ทีมได้ฟาวล์ก็คือธีรพักษ์ปั้นบุญชูนี่แหละครับ
เรียกฟาวให้ทีมได้เลยนะครับธีรพักษ์

แล้วไปโดนจังหวะยกเท้าของคทาธรนี่แหละครับแล้วก็ฟาวไป
แต่กลับมาเมืองทองได้ครองบอลครับ

พยายามจะกลับไปที่สุภโชคอีกครั้งหนึ่งไม่แม่นนะครับ

เกี่ยวบอลแต่งจังหวะให้เพื่อนเล่นครับ
คทาธรเล่นไม่ได้นะครับ

กองหลังของเมืองทองยังจัดการได้ดีครับ
ชวัตเปิดเข้าไปครับในกรอบเขตโทษ

ทาง ศรีโชคนั้นได้จังหวะมง
เปิดเกมขึ้นมาทางพานุพันธ์นะครับ
บอลก็ล้นมาที่สิทธิกร
จากผู้รักษาประตูก็ถึงผู้รักษาประตูเช่นเดียวกันครับ

เสียบอลนะครับแต่ว่ายังมีคนมาซ้อน
วางออกไปทางขวาก็ไม่แม่นครับ
ตอนนี้ต้องกลับมาจูนกันใหม่แล้วครับ

ดูจะเล่นเข้าขาแล้วก็บทเมืองทองได้แล้วครับ
ก็ยังต้องหาจังหวะที่ชัดเจนนะครับในการยิงประตู
ธีรพักษ์ ให้มาแล้วยิงอีกทีหนึ่งแล้วก็เรียบร้อยนะครับ
ลูกนี้จังหวะภาพช้าในจังหวะประตูครับ

ก็แจ้งเกิดในรอบชิงชนะเลิศเลยนะครับ

หลังจากได้ประตูที่ต้องการในช่วงออกสตาร์ท

เอาละครับทำชิ่งออกมาโอ้ดูเล่นแล้ว

แล้วก็ที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างก็คือสถิติ
ของบุรีรัมย์เข้าชิงชนะเลิศโค้กคัพมาสี่ครั้งนะครับ
ประตูที่ยิงได้เนี่ยเป็นประตูในครึ่งแรกทุกประ
ตูนะครับ ยังไม่เคยมีสถิติการยิงประตูในครึ่งเวลาหลังเลยครับ

ครับ คือเราก็อยากดูเกมยาวทั้งสองทีมนะครับ เพราะตอนนี้โอ้โหเล่นกันเต็มที่แล้วครับ
เตะกันในแทบจะประสานแข้งเลยนะครับ
สำหรับกองเชียร์บุรีรัมย์ก็ลุ้นหนักนะครับเกมนี้
คือหลังจากนี้เนี่ยหลายสโมสรใหญ่ก็อยากใช้ผู้เล่นที่อายุน้อยๆและเป็นคนไทยนะครับ
เนื่องจากว่าถ้าซื้อระดับกองหน้ามาค่าตัวแพงให้พอแล้วก็สัญญาระยะสั้นพอหมดไป
การปั้นสู่ระดับทีมชาติก็จะลำบากด้วย
สังเกตว่าบรรดากองหน้าไทยตอนนี้เนี่ย
ไม่มีผลผลิตที่ยิงประตูอย่างเป็นกรอบเป็นกรรมในสโมสรแล้ว
นะครับ ครับก็จะต้องไปดูในระดับลีกรองลงมานะครับ
อย่างดิวิชั่นหนึ่งหรือว่าดิวิชั่นสองครับ
เอาหมายเลขสิบเก้าธีรวุฒิผลจันทร์ออกนะครับ
และส่งหมายเลขแปดครับณัฐพลทับถนน

ข้างสนามของทางบุรีรัมย์ก็รอจะเปลี่ยนตัวเหมือนกันครับ

ประธาธรนะครับกลับไปหลังมาซ้อนได้กลับที่ชวัฒน์อีกครั้งหนึ่ง
ยกเข้ามาพัก เล่นต่อไม่ได้นะครับจะให้เพื่อนทางสิทธิโชค
แต่เสียบอลครับเมืองทองบุรีรัมย์นั้นดึงกลับไปได้อีกครั้งหนึ่ง
ไล่กันค่อนข้างเร็วนะครับทั้งสองทีม

ก็ทำให้ต้องโหม่งสกัดทิ้งเลยครับ

และบุรีรัมย์เปลี่ยนอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ สุภโชคสารชาติออกครับ
และเป็นหมายเลขสิบเก้าวิทวินอัฐปรัชญาเมืองครับลงเล่นแทน
โอ้โหเอาตัวหลักที่เล่นไม่ได้เนี่ยออกเลยนะครับ
บุรีรัมย์เปลี่ยนไปสองแล้วนะครับยังเหลืออีกหนึ่งตำแหน่งครับ
สำรองวันนี้ส่งมา เจ็ด คนครับ

สิทธิโชคนะครับลงมาช่วยเพื่อนอานนท์สองคนยังเอาไม่อยู่นะครับ

ทรงพล ดึงตัดเข้าในนะครับ
ข้างหน้ามีวงศกรแต่ว่าให้ใกล้ๆ
จะพลาดนะครับต้องเปลี่ยนออกไปด้านข้าง ยังได้อยู่ต่อนะครับมนัส

ให้ลูกนี้ เล่นไม่ทันนะครับ

บอลแรงไปนะครับ มิเชล ดันเต้ครับ
สถานการณ์นำหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ
สำหรับโค้ชอันสุรพงษ์คงเทพ
คือบอลสกอร์เมืองทองขึ้นนำแต่ว่าดูคู่ขี้มากนะครับในจังหวะ
บุกแล้วมีจังหวะของทางเมืองทองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง

ไปไม่ได้ครับสกัดเอาไว้

แล้วน่าจะเสียฟาวไปด้วยเลยครับบุรีรัมย์

ในฟุตบอลรายการเยาวชนชิงชนะเลิศโค้กคัพ ต้องยอมรับครับว่าเป็นทีมที่มีเกมรับที่ดีมาก
ทีมหนึ่งเลยนะครับในการแข่งขันครั้งนี้
เปิดเข้าไปลูกนี้ได้จังหวะมงสกัดออกมา
แถวสองพยายามจะเปิดยัดเข้าไปก็ รีบไปหน่อยนะครับ ก็กลายเป็นออกหลังไปเลย

บุรีรัมย์นั้นก็ มุ่งมั่นอยู่แล้วแหละครับที่อย่างน้อยเป้าหมายแรกคือต้องตีเสมอก่อน

พยายามจะหม่งตั้งชิงจังหวะกันเล่น

แต่ว่า โดนผู้เล่นของเมืองทองนั้นเกี่ยวขาล้มไปกับตัวสำรอง
หมายเลขสิบเก้าวิทวินนะครับเมื่อสักครู่
ก็เรียกได้ว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็มีการปลูกฝังกองเชียร์นะครับ
ตั้งแต่ยังเด็ก ๆให้เข้ามาชมเกมการแข่งขันก็เป็นสีสัน ครับ

เดี๋ยวนี้การเชียร์ถือว่าส่งผลสำคัญมากนะครับ

บุรีรัมย์ โอ้พยายามจะเกี่ยวไว้เล่นครับ
แต่สุดท้ายนั้นบอลออกหลังไปครับ

เติมขึ้นมาถึงแดนหน้าเลยนะครับคทาธรมาทิปิไข่หมายเลขยี่สิบสามของทีมปราสาทสายฟ้า เสียดายนะครับกำลังลงตัว แล้วสุดท้ายเนี่ยพอเสียประตูปั๊บ
ยังกลับมาสู่จุดเดิมไม่ได้นะครับที่เล่นเอาไว้ในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก
เตะเปิดเกมขึ้นมาครับพานุพันธ์ เตะศีรษะผู้เล่นของบุรีรัมย์ครับ
วงศกรพยายามจะบ่งให้เพื่อนไม่ได้ หนุนไปอีกทีหนึ่ง
ตรงกลางครับเก็บเอาไว้ ชาววัดนะครับให้ไปทะลุ
พยายามจะเล่นต่อบอลปิ้นไปปิ้นมาต้องเตะทิ้งออกมา
ตั้งกลับที่ด้านหลังเลยครับ สิทธิกร
เข้าซ้ายอานนท์ลูกนี้จะจ่ายทะลุช่องให้เพื่อนครับ
ยังติดตามมาเล่นต่อสองลุมหนึ่งจังหวะนี้
ทรงพลเคลียร์ออกมาพลิกบอลได้ครับวงศกรเล่นกับทรงพล
ทรงพลโอ้โหจ่ายทะลุลูกนี้แตะเก็บได้นะครับ

ณัฐพลตัวสำรองนะครับดวลกับทางณรงค์ชัย
ก็อ้าวเป็นจังหวะยังไงครับ
คือเจ้าตัวเนี่ยเหมือนจะ บอกว่า

นี่ครับดูกันอีกครั้งหนึ่งโอ้โหเป็นศ อกนะครับ โอ้โห

เห็นว่าเป็นการใช้ศอกชัดเจนเลยครับ
ต้องดูว่าณัฐพลจะ บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่านะครับ
โหอันนี้เจตนานี่คือ
ไม่ได้เล่นบอลเลยนะครับบังเอาไว้

คือก่อนอันนี้ก็เบียดกันมาตลอดด้วยนะครับ
คือการควบคุมอารมณ์เนี่ยถือว่าเป็นจุดสำคัญนะครับ

เพิ่งถูกส่งลงมาในช่วงครึ่งเวลาหลังเลยครับ

ยิงหนึ่งประตูในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ
เกมที่เจอกับอ่างทอง เอฟ ซี
ผู้ตัดสินก็ต้องเข้ามาถามนะครับเกรียงศักดิ์เกียรติสงคราม
เอาละครับน่าจะกลับมาเล่นต่อได้เลยครับ
ก็ขอโทษขอพูดกันไปนะครับ
กองเชียร์ก็เข้ามาชมเกมกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ฟุตบอลระดับนักเรียนและเยาวชน รวมไปถึงฟุตบอลเนี่ยโค้กคัพ
ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเพิ่มขึ้นเลยครับ
ครึ่งหลังเนี่ยมาเต็มฝั่งตรงข้ามนี้ก็ดูหนาตาขึ้นนะครับ
มาที่เกมกันต่อเก็บบอลไว้ชาวัตแปะยาวยังแก้มาได้นะครับ
ศักดิ์สิทธิ์ โอ้เจอทางมิเชลเข้ามาบี้นะครับ
ยังเป็นบอลทุ่มของทางบุรีรำคทาธร
ชาวัดกลับมาที่คทาธรอีกครั้งหนึ่งอานนท์ชาวัด
คทาธร แตะลูกนี้ไม่ผ่านทางบุญทวีนะครับโอ้โหแล้วปั๊มลูกนี้
พยายามจะเล่นเองครับเลยกลายเป็นเสียบอลมิเช
ล
แต่งบอลไม่ดีพยายามจะแก้นะครับบุรีรัมย์

พลาดไปแล้วยังได้ฟาวครับ

มนัสนะครับ สไลด์เข้ามา

ผู้ทำประตูแรกในเกมนี้ครับมนัส

จังหวะนี้นี่จะสร้างความ
เปลี่ยนแปลงให้กับบุรีรัมย์ได้หรือเปล่า
คือบอลที่ต่อเกมไม่ได้ในเซตพีชด้วยแหละครับ

ใช่ครับ พอตีเสมอได้ในโมเมนตัมกลับมาเนี่ย

หมายเลขเก้าของทางบุรีรำ

และแถวสองอีกครั้งหนึ่งเท้าซ้ายอัดอีกที
ยังติดกองหลังของเมืองทองอานนท์

โอ้เจอเข้าด้านหลังเร็วมากเลยครับ

แต่ไม่รู้กันครับให้ลูกนี้เสีย

สาดยาวขึ้นมาก็ไม่มีอะไรครับ

เบิ้ลหนุนอีกทีหนึ่งครับเอา

สกัดต้องยอมเสียฟาวนะครับ

หมายเลข ยี่สิบห้า พงศธรวิเศษพันธ์

นี่เป็นจังหวะที่โอ้โหเข้ามาอันตราย

สุดท้ายเนี่ยบอลไปเข้าทางของคู่แข่ง
พอดันสวนกลับมาก็เสียตำแหน่งนะครับ
จังหวะเข้าค่อนข้างอันตรายทีเดียวนะครับ
โดนใบเหลืองไปครับพงศธร
จังหวะลุ้นของบุรีรัมย์จากลูกเซตพีซอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คราวนี้ระยะใกล้ขึ้นมา

อย่างน้อยก็ได้ลูกทุ่มอีกรอบหนึ่ง
ค่อยมาว่ากันใหม่ครับในจังหวะเซตบอล
ทุ่มให้ใกล้ๆกลับมาที่ชวัฒน์อีกครั้งหนึ่ง
พยายามจะหาจังหวะเล่นอยู่

ยังไม่ผ่านแนวหลังของ

ตามสไตล์ของทีมสอกราว

ปั่นลูกนี้เข้าไป ยังสกัดออกมาได้ครับ ได้ทางวงศกร
เตะเปิดเกมมาก็ล้นมาเข้าทางอานนท์อมรเลิศศักดิ์ อ้าวแล้วเสียบอลโอ้โหเกือบจะใช้ความเร็วนี่หลุดเลยนะครับเมื่อสักครู่
แต่สุดท้ายเบิ้ลออกมา ยกธงแล้วครับ ล้ำหน้าครับ
ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งณัฐกรฉิมพาลีครับ มาร์กเลยครับจังหวะนี้
ขึ้นมาและล้ำหน้าครับ
ตัดกลับมาเป็นบุรีรัมย์นะครับ เปลี่ยนบอลออกมาขึ้นทางอานนท์อมรเลิศศักดิ์
อานนท์อ้าวเกี่ยวบอลไม่โดนครับพยายามจะคลึงกลับมาพงศกรให้ทะลุลูกนี้
แหมไม่หลุดครับยังอ่านเกมได้ดีทางสิทธิกร
แล้วบอลกลับมาเข้ามือของพานุพันธ์ครับ
ในครึ่งเวลาหลังก็ยังไม่มีจังหวะต้องเซฟมากนักนะครับพานุพันธ์จูเฮง
เมืองทองขึ้นบอลมาทางทรงพลนะครับ เจอทำฟาวล์
โหลอยเลยนะครับยุทธพิชัย
จะเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนนะครับเมืองทองยูไนเต็ด
ดูจังหวะนี้กันก่อนครับ
หมายเลขยี่สิบครับบุรีรัมย์ยุทธพิชัยเข้าหนักใส่

วันนี้เป็นผู้เล่นที่มีส่วนร่วมกับเกมหลายจังหวะเลยครับ

อารมณ์ของแฟนบอลทั้งสองทีมครับ
ตอนนี้นี่ยังขยี้ไม่ได้นะครับต้องรอท้ายเกมนะครับ

คือศึกของศักดิ์ศรีระหว่างสองทีมนี้ก็ไม่ต่างจากฟุตบอลทีมใหญ่ ครับ
ระดับนักเรียนระดับเยาวชนก็แข่งขันกันมาในนามของบุรีรัมย์บ้าง
ในนามของทีมระดับโรงเรียนบ้างนะครับ
ก็เรียกได้ว่าแข่งกันทุกครั้งก็มีสีสันให้ได้เชียร์กันตลอด
เดี๋ยวนี้คนดูจะรู้แล้วครับว่าโรงเรียนไหนสโมสรไหนไปเป็นพันธมิตรด้วยนะครับ
อย่างของบุรีรัมย์ก็จะเป็นภัทรบพิษนะครับ
เมืองทองก็จะเป็นโพธินิมิตร
เก็บมาครับอ้าวจ่ายลูกนี้เกือบจะทะลุเหมือนกันครับ
แต่ไม่ผ่านครับยุทธิพิชัยเตะสาดยาวมาเมืองทอง

โอ้โหแต่สุดท้ายลูกนี้จับบอลยาวไปเองแล้ว

วิทวิน อัธปรัชญาเมืองตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาโควต้าสุดท้ายครับ

คือเมืองทองเนี่ยจะเล่นฉาบฉวยแบบนี้ได้ดีนะครับ
ในการอาศัยจังหวะผิดพลาดของ
กองกลางหรือว่ากองหลังของบุรีรำครับ

เอส ซี จี เมืองทองตอนนี้ก็เริ่มแพ็กเกมรับนะครับ

จังหวะสวนก็ดูหวือหวาพอสมควรเหมือนกันเลยครับ

อีกหนึ่งคนครับที่จะเปลี่ยนลงมา
หมายเลขสิบหกเนติพงศ์นาคฉิมครับ
ลงมาแทนหมายเลขสิบสี่ธีรพักษ์ปั้นบุญชู
ธีรพักษ์ดาวซันโวสูงสุดของทีมในวันนี้บทบาท
ในการยิงประตูมีไม่มาก

วันนี้บทบาทส่วนใหญ่คือเกมรับครับ

ผู้สินก็ต้อง กระตุ้นหน่อยครับ

ปีนี้เนี่ยขาดผู้เล่นในชุดคว้าแชมป์ไปหลายราย
ทั้งสุประวีทั้งพิชาอุทรา
แต่ว่าผู้เล่นในชุดนี้ทดแทนได้ครับ

คนจังหวะนี้ลุยไปเฉยเลยนะครับ
โอ้ต้องยอมครับพื้นที่แคบ

มาโดนชวัสกิจล้มลงไป
เรียกฟาวล์ให้กับทีมได้เลยครับ

แล้วก็หลุดออกข้างได้ทุ่มต่อเมืองทอง
พิงเอาไว้นะครับพยายามจะพลิกเล่นลูกนี้
มิเชลเข้ากลางมาน้ำหนักไม่ดีนะครับ

แต่สุดท้ายบุรีรัมย์นั้นก็เก็บบอลเล่นไม่ได้ครับ เนี่ย

จังหวะบุกต่อของทรงพล ดึงจัง

อ้าวพี่เชลเจอสกัด

ล้วงบอลนะครับมนัส พยายาม
จะหลบสองครับยังได้ต่อ

เล่นต่อ แล้วขวาเติมมา

ครับเติมขึ้นมาชาร์จ แล้ว

หนู เตะสกัดทิ้งออกข้างเอา
ชัวร์ครับบุญทวี

นนท์ ชาววัดเล่นกับอา
นนท์ พาบอลกินแดน

สามารถเฉพาะตัวแต่สุดท้าย
เก็บเล่นต่อไม่ได้นะครับ
บอลหลุดออกข้างไป

เห็นลีลาการเลี้ยงหลบแบบ

นนท์นะครับจังหวะนี้ครับ ณัฐ

กรกล่ำใส เนติพงษ์ตัว

อ่าแล้ว วงส อ้าว

ครับ นะครับต้องดูว่า
กิดอะไรขึ้นเลยครับ

เหลือน้อยด้วยนะครับนี่ครับโอ้โห
บอลไปอัดหน้านะครับ

สินเลย จังหวะเล่นแล้ว

ทีม ก็ต้องให้เวลา

มากครับ หลายคนเนี่ย สมา
ธิเสียหรือว่า

ช้าไปก็เพราะว่าเล่นบอลกระท

นี่ครับจังหวะ
ของผู้เล่นสองทีม

คนนะครับการเข้าทุกๆครั้ง

เกมมิตรภาพก็เกิดขึ้น

จังหวะไหนดูเป็นการ

เกมรันต่อแล้วครับ
บุรีรัมย์ โอ้โห
พลิกไม่ได้เลยครับ

ครับเซตมาเปลี่ยนมาทาง
วิทวิน เปิดเข้า

หน่อยครับ แต่ยังแตกออกมา

ไปโอ้โห อีกครั้ง

ครับแม่ อานนท์

ไปแล้วนะครับ สุดท้าย

โอ้สองสามจัง

จังหวะเนี่ยเริ่มขึ้นมาแล้ว เป็นทางหมายเลขเก้านะครับอานกรเปิดขึ้นไป
จังหวะอานนท์ไม่มีตัวประกบเลยครับแล้วยิงลูกนี้ หมดสิทธิ์ไปแล้วด้วยเลยครับ
รอดพ้นการเสียประตูไปแบบบุดหวิดเลย
ยังพอเหลือเวลาครับบุกต่อสิบนาทีสุดท้ายชาวัฒ
เปิดลูกนี้ขนานเส้นขึ้นมาเก็บได้ครับยุทธวิชัยหนึ่งต่อหนึ่งผ่านหรือเปล่า
ถึงเส้นหลังเปิดเข้าไปก็ เข้ามือของทางพานุพันธ์นะครับ
วันนี้แน่นอนนะครับจังหวะการเซฟของพานุพันธ์
ทรงพล เปิดมาไม่ผ่านนะครับเป้าหมายจะให้กับทางณัฐพล
โอ้แล้วดูการฉกบอลของทางเมืองทองครับใช้จังหวะแบบนี้ครับ
เจ็บด้วยครับผู้สินต้องเป่านะครับ นอนเกลื่อนเลยครับ
คนนะครับ ชาววัดเนติพงศ์ แล้วก็วง
ก่อน

แต่จังหวะเป็นชาววัดกับเนติพงศ์ที่ปั๊มแย่งบอลมาถึงวงศกรนะครับ
โหแล้วกลิ้ง สองสาม ตลบเลยครับ เนติพงศ์
ก็ให้เป็นฟรีคิกของทางบุรีรำนะครับ

ผู้เล่นของเมืองทองเปิดปุ่มใส่นะครับ
จังหวะเข้าบอลแล้วชาวัตก็เตะไปเต็มที่รองเท้าเลย

เกือบจะถึงเหมือนกันครับแต่ยังมงออกไปได้

เป็นอุกฤษนะครับที่หม่งจังหวะนี้ออกไปก่อนแล้วทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องมาลุ้นต่อจากจังหวะจังหวะเตะมุมนี่เลยครับ
ช่วงนี้สมาธิไม่ดีได้มีโอกาสนะครับ ลูกโด่งเนี่ยมันจะมีลูกคลุกคลิกนะครับแถวสอง
ถ้าบุรีรำเก็บได้ก็ต้องดูว่าจะเป็นวันของพวกเขาหรือเปล่านะครับ
เปิดมาอีกครั้งหนึ่งเสาไกลโมงอีกทีก็ออกไปครับศักดิ์สิทธิ์ โหม่งลูกนี้ไม่ตรงกรอบนะครับ
หลุดออกไปสำหรับศักดิ์สิทธิ์สารศรี
จะเป็นหนังม้วนเดียวกับปีที่แล้วหรือเปล่าเลยครับ
พยายามจะเก็บไปเล่นต่อทำได้สวยนะครับลุยขึ้นมาโอ้โหแต่ให้ลูกนี้
ต้องพึ่งความเร็วของอานนท์นะครับถึงหรือเปล่าอานนท์พยายามสปีดเข้าไป

จังหวะบุกขึ้นมาจังหวะเมื่อสักครู่นี้อานนท์ก็สปีดเต็มที่เลยครับ
คือตอนนี้มีเท่าไหร่ใส่หมดแล้วครับ แต่ว่าไม่ทันจริงๆ
วงศกรมงไม่โดนมนัส พลิกเก็บได้นะครับสอนขึ้นมาสวยวงศกร จะจ่ายต่อขึ้นไปข้างหน้าก็โดนสกัดเอาไว้ครับ
วงศกรก็คว้าตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมในรอบคัดเลือกของโซนกรุงเทพมาแล้วนะครับ
ฟุตบอลรายการนี้ก็จะมีรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับ
ต้องดูว่าในปีนี้เนี่ยจะเป็นใครที่คว้ารางวัลนี้ไป
ผู้สินให้ทุ่มให้ตรงจุดนะครับ

โอ้เก็บลูกนี้แล้วบุญทวีครับ
โดนทำฟาวโดยหมายเลขยี่สิบยุทธพิชัย
โดนเหลืองไปอีกคนเลยครับ ยุทธพิชัยเลิศล้ำหมายเลขยี่สิบของบุรีรัมย์

แล้วไปเข้าหนักใส่นะครับ

ผู้ตัดสินก็ให้เป็นใบเหลืองนะครับเพราะว่า
จังหวะเข้าก็เข้าค่อนข้างหนักเหมือนกัน
ใบเหลืองของบุรีรัมย์ที่ลงมาสองคนนี่เป็นตัวสำรองนะครับ
ตรงกลางเก็บบอลได้ทางมณัฐ

ผู้สินนั้นบอกว่าบอลเนี่ยออกไปแล้ว
ถ้าจบสกอร์นี้แน่นอนเลยครับมนัสน่าจะแจ้งเกิดเต็มตัวครับ
ประตูเดียวนี่จะเพียงพอหรือเปล่า

บุรีรำมาต่อโอ้เกี่ยวลูกนี้ไป

เข้าสู่ห้านาทีสุดท้าย

แต่ว่ายังเปิดจังหวะไม่ค่อยเหมาะเหม็งเท่าไหร่

บอลหลุดไปแล้วก็ออกไปเลยครับ
กล้องก็จับมาที่สิทธิโชคนะครับ
กองหน้าความหวังของทีมเลยครับ
เป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูเลยครับ

มงสกัดเอาไว้ได้ครับ

เมืองทอง ก็ไม่เล่นเก็บบอลเอาไว้แล้วนะครับ

บุญทวีจับบอลไม่โดนแล้วยิงโอ้
ออกมาเซฟเอาไว้ได้ครับ
ต้องให้จริงๆครับพานุพันธ์ค่อนข้างแน่นอนนะครับ
เมื่อสักครู่นี้เกือบไปแล้วเหมือนกันนะครับ

แหม นี่ครับจังหวะนี้ยิงไปติดด้วยนะครับ
แล้วก็ใช้หน้าขารับไว้ได้
ความเร็วของวิทวินทำอะไรไม่ได้ครับ
แดนหลังสาดยาวขึ้นมาต่อครับเมืองทอง
บุรีรัมย์พยายามจะเก็บให้ได้ชาววัดโอ้
ต้องหนุนเร็วเลยครับช่วงท้ายแบบนี้
ได้อีกครั้งหนึ่ง อานากร

แต่ว่ายังติดผู้เล่นของเมืองทองได้ทุ่มต่อ
มานากรจะให้กับวิทวินนะครับ

สองสามคนนะครับปล่อยบอล ให้กับเพื่อนเล่น
แล้วเปิดลูกนี้เอาเลยครับอย่าแย่งกันเล่นนะครับ
ได้โอกาสยิงลูกนี้อีกครั้งหนึ่ง

เล่นของเมืองทองเก็บได้นะครับทรงพลให้ต่อมาที่มิเชล

แต่ว่าเพื่อนๆไม่มีใครเติมแล้วครับ
พยายามจะกระดกกลับมาต่อให้กับทางมิเชลเอาเลยครับสกัดพลาดมิเชล
มีโอกาสต่ออีกครั้งหนึ่งยังตามมาเก็บเอาไว้ได้นะครับ
หมายเลข ยี่สิบเอ็ด รัตนากร
จังหวะนี้มิเชลเจ็บหรือเปล่านะครับ พัฒนากรก็เข้ามาดูนะครับ
ดูจังหวะขึ้นมาของมิเชล แล้วก็สุดท้ายเนี่ยรัตนากร เคลียร์บอลออกไปเลยครับ
แล้วดูจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
จังหวะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ใกล้เคียงกับการเป็นประตูนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ยิง
แล้วล้มลงไปครับ โอกาสที่จะได้หลุดขึ้นมาครับ
วิทวินลื่นนะครับ กองหน้าที่ถูกเปลี่ยนลงมา
ทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจหมดนะครับวันนี้
บุรีรัมย์พยายาม ครองเกมสู้เต็มที่แล้วครับ
อาจจะไม่ถูกฉลกกับสนามนี้หรือเปล่านะครับ
เยาวชนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปีที่แล้วชิงสนามนี้ก็แพ้นะครับ
ครับ เจอทางสุพรรณบุรีนะครับตอนนั้น
พอเป็นแชมป์แล้วก็มาเจอกับเมืองทองก็เสียแชมป์ เมื่อปีที่แล้ว
ก็จะทำสถิติเทียบเท่ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ

ตอนนี้ก็เป็นการทดสอบเกมรับกับเกมลุกของทั้งสองทีมชัดเจน
ตอนนี้ เก้าสิบ นาทีเนี่ยจะหมดแล้วนะครับ
ต้องดูว่าจะมีการทดเวลาการแข่งขันออกไปอีกกี่นาที
พลวัตจะทุ่มบอลต้องรอนะมีการเปลี่ยนตัวครับ
เมืองทองจะส่งทางณัฐพลเปี่ยมพลายนะครับ
ลงเล่นแทนที่ของหมายเลขแปดก็คือณัฐพลทัพถนนนะครับ
นี่ครับจังหวะ ยิงของมนัสนะครับอ๋อ ครับ
เป็นผู้ที่ทำประตูให้กับทีมในนาทีที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ

แน่นอนครับว่าถ้าจบสกอร์นี้ไม่พ้นมนัสแน่นอนที่จะเป็นฮีโร่ของเกมวันนี้
เอาละครับจังหวะนี้ได้โอกาสหลุดมาแต่ว่าไม่ถึงครับ
ยังออกมาทันเก็บได้อีกครั้งหนึ่ง

ศักดิ์สิทธิ์นะครับต้องตัดฟาวล์
แล้วก็มาเป็นใบเหลืองด้วยนะครับ

จากนั้นสามใบหลังเป็นของบุรีรัมย์

ลูกฉาบฉวยแบบนี้ครับ เก็บจังหวะสองเนี่ยจะได้เสมอครับ
แล้วจังหวะเติมขึ้นมาของเนติพงศ์ก็มาโดนศักดิ์สิทธิ์นี่เลยครับ

ถ้าตีเสมอได้ก็จะทดเวลาการแข่งขันก็จะต่อเวลาออกไป สามสิบ นาที
ทดเวลา ห้า นาทีกำลังจะเข้าสู่นาทีที่สองการทดแล้วครับ
ก่อนหน้านี้ก็โชว์บทบาทได้อย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอดนะครับ

วันนี้ก็มาพลาดจังหวะเดียวนะครับ

เปิดเข้าไปรู้ลูกนี้วงศกร

ทรงพลจ่ายคัตแบ็กลูกนี้ตัดไปแต่ว่ายังตามไปซ้อนเอาไว้ได้ครับ

พยายามจะขึ้นทางริมเส้นนะครับ

ตามมาซ้อนลูกนี้เตะสกัดออกไป

แล้วก็ให้มาทางทรงพล

แถวสองเก็บได้ครับของเมืองทองแล้วปล่อยออก

อีกสองนาทีเศษๆนะครับ
กับโอกาสที่จะให้บุรีรัมย์ได้แก้ตัว

เตะสาดไปให้ไกลที่สุดข้างหน้า
แต่บอลก็ยังล้นนะครับ
ไม่สามารถที่จะเก็บบอลได้
ยังโชคดีที่เป็นลูกทุ่มครับ

น่าจะเป็นโอกาสทองเลยครับของบุรีรัมย์ที่จะทวงประตูคืนจากจังหวะนี้
มีสูตรอะไรก็ต้องงัดออกมาตอนนี้แล้วนะครับ
ช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆสมาธิของเมืองทองก็เช่นกันครับ
กองหลังก็ไม่ปล่อยให้แนวรุกของบุรีรัมย์นั้นเล่นเร็วได้
อยู่ที่บอลนั่นคือนรงชัยนะครับ
เหมือนจะเปลี่ยนแท็กติกนะครับ
ชาวัตจะไปเติมเกมแทนเลยครับ
ณรงค์ชัยเปิดลูกนี้ไปแล้วกาโอ้โห โอกาสทองจริงๆแต่ทำไม่ได้ครับ โอ้โหมงสกิดเปลี่ยนทางแต่ว่าบางเกินไปครับ ศรีโชคกันหนู จังหวะเปิดของณรงค์ชัยครับ
ดไปแล้วสิทธิโชคเนี่ยแหวกขึ้นมาได้แล้วครับ แต่จังหวะโหม่งเนี่ยบางเกินไปเลยครับ แล้วก็
จังหวะนี้นายทวารของเมืองทองอย่างพานุพันธ์ก็ไม่ต้องออกแรงเซฟ
ตอนนี้ ห้า นาทีหมดแล้วนะครับ
ชวัต ต้องรีบยกบอลเข้าไปนะครับ
พยายามจะโมงเก็บบอลอีกทีหนึ่ง อย่างลุ้นได้อีกนิดนึงครับ
อ่าผู้สินยังให้ฟาวนะครับ
อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายในเกมนี้นะครับของบุรีรัมย์
ไม่มีมากกว่านี้แล้วครับ ดันให้หมดเลยครับ

ประกบกันให้ดีนะครับอย่าให้สมาธิเสียเหมือนเมื่อสัก
ครู่เอาละครับสิทธิกรเปิดเข้าไป แล้วก็เข้ามือของพานุพันธ์ครับ
โอ้โหดึงจังหวะได้เลยครับแบบนี้ ตอนนี้อย่างไม่เป็นทางการแล้วนะครับ
รอเพียงแค่เสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินเท่านั้นเลยครับ
ผู้สินเกรียงศักดิ์เกียรติสงครามนะครับเป่าเวลาการแข่งขัน
เมืองทองยูไนเต็ดนั้นเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ครับ
จากประตูของมนัสม่วงมั่นครับเพียงพอต่อการเป็นแชมป์สองสมัยติดต่อกัน
ประตูต่อศูนย์ครับ เป็นประตูในช่วงต้นของครึ่งเวลาหลังเหมือนกันเลยนะครับ
แต่ในครั้งนั้นเป็นลูกโทษที่จุดโทษของสุประวีครับครั้งนี้เป็นมนัสม่วงมั่นครับ
ทำประตูชัยให้กับทีม คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จนะครับ
พร้อมกับสิทธิ์ในการเดินทางไปทัวร์ที่ประเทศเกาหลีใต้ เบื้องต้นก็จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับ
โอฮังสตีลเลอร์ด้วยนะครับทีมจากเคลีกเดี๋ยวเราดูบรรยากาศกันยาวๆเลยนะครับ
จนถึง ทีมที่เป็นแชมป์นั้นได้มีโอกาสในการรับถ้วยเลยครับ
ก็จับไม้จับมือเลยครับโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพ
เป็นกุญซือที่รู้จักนักเตะในระดับเยาวชนเป็นอย่างดีเลยครับ
หนูน้อยคนนี้ก็เศร้าตามนะครับ
น่ารักนะครับเมื่อช่วงตอนกลางๆเกมก็มีโอกาสเห็นเธอตบมือ
ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็น แมตช์ที่สนุกตื่นเต้นนะครับ
ที่ คว้าชัยชนะและคว้าแชมป์ไปครอง
ดูไฮไลท์ทั้งหมดนะครับของเกมการแข่งขัน

ได้บ่งแต่ว่าไม่เข้ากรอบโดยสิริโชคกันหนูนะครับ
เทคตัวหม่งนะครับแต่ก็หลุดกรอบออกไปครับสิทธิโชค
โอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในครั้งแรก
ลูกนี้เข้ามือของสิทธิกรกล่ำใสแบบจังหวะเดียว
ครับโหม่งมาแล้วสิทธิกรไม่หลง รับไว้ได้ครับ

เปิดขึ้นมาแล้ววงศกรชาร์จไม่ถึงมาเป็นจังหวะจังหวะของมณะนะครับ
มานัทก็ยิงลูกนี้หลุดออกไป ยิงโล่งๆเลยนะครับ
แต่ว่ายังมีหมายเลขสี่อย่างศักดิ์สิทธิ์ที่เข้ามาประกบไว้ยิงไม่ถนัด
และลูกนี้หมายเลขสิบสี่ครับธีรพักษ์ปั้นบุญชู

ดูลูกนี้กันหน่อยนะครับประตู ขึ้นนำของทางเมืองทองและเป็นประตูชัยในเกมนี้ครับ

ยิงลูกนี้เข้าไปครับ เป็นประตูเดียวเป็นประตูแรกของมนัสในทัวร์นาเมนต์นี้และก็เป็นประตูชัย
บรรยากาศที่ซูมมานั่งสำรองนี่คลายเครียดไปได้เยอะเลยนะครับ
สวยงามนะครับปั่นไซด์แล้วบอลมุดครับ
จากนั้นจังหวะของบุรีรัมย์ครับ ลูกนี้ปาดขึ้นไปแล้วสุดท้ายเป็น
อานนท์อมรเลิศศักดิ์ครับยิงไปชนคานแล้วจะหาจังหวะซ้ำอีกที
ก็ไม่ได้แล้วครับ โอกาสทองที่ใกล้เคียงกับการเป็นประตู
มากที่สุดของบุรีรัมย์ อานนท์ยิงโอ้โหโล่งๆเลยครับ
คือวางเท้าเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับแต่ว่าโอ้โหจังหวะ
บางทีมันมีโชคชะตามาเกี่ยวข้องด้วยครับ มันโดนคาเต็มๆเลย
อาจจะไม่ใช่วันของเขาแล้วสนามนี้อาจจะไม่ถูกโฉลกกับบุรีรัมย์ชุดเยาวชนชุดนี้ด้วยนะครับ
เปิดขึ้นไปชาววัดขออภัยครับเป็นสิทธิโชคลูกนี้ก็
บุรีรัมย์นั้นเปิดเร็วเลยครับ คุณการจันรัตน์ผู้จัดการทีม
ชอันสุรพงษ์คงเทพนะครับก็แสดงความดีใจเลยครับ
ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นของทีมกิเลนพยองในระดับเยาวชนครับ
คราวนี้ก็เป็นการบ้านของผู้บริหารในชุดใหญ่ว่าจะทำอย่างไรนะครับ
ต่อยอดให้เด็กพวกนี้สามารถขึ้นไปเล่นในชุดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่องในเกือบจะทุกๆคนนะครับ
สิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนโค้กครับครั้งที่ สิบเก้า นะครับ
วันนี้ครับเราก็จะมีสัมภาษณ์พิเศษนะครับในช่วงหลังเกม
กับคุณพรวุฒิสารสินประธานกรรมการบริษัท
ไทยน้ำทิพย์จำกัดในฐานะผู้ก่อตั้ง
นะครับการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนโค้กครับที่เป็นตำนานของเยาวชน
นะครับ สวัสดีครับ คุณพรวุฒิครับ สวัสดีครับ
คงจะต้องถามถึงภาพรวมในปีนี้หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ภาพรวมปีนี้ผมก็รู้สึกว่าออกมาดีมากนะครับ
ยิ่งแมตช์สุดท้ายนี่รู้สึกจะตื่นเต้นกันมาก
ก็เป็นครั้งที่ สิบเก้า แล้วก็เป็นปีที่ สามสิบหก ที่เราจัดนะครับ
เราก็พยายามจะพัฒนาไปทุกครั้งนะครับ
จุดทุกหลายจุดที่เราฟังมาจากจากทีมต่างๆก็ตาม
มีอะไรปรับปรุงได้เราก็พยายามให้มันเข้มข้นขึ้นทุกปีครับ
สิ่งที่เป็นสิ่งพิเศษจริงๆก็คือประสบการณ์
ในการให้พวกบรรดานักฟุตบอลทีมแชมป์นี่ได้ไปต่างแดนด้วยใช่ไหมฮะ
ครับปีนี้ก็จะไปได้ได้ไปฝึกที่เกาหลีนะครับได้ไปได้ไปกันประมาณ สามสิบ คนครับ
ในปีนี้ครับ ครับมีอะไรจะฝากถึงน้องๆเยาวชนที่กำลังชมการแข่งขันอยู่บ้างครับ
ก็ให้น้องประชาชนดูรุ่นพี่ไว้นะครับ ผมคิดว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมาก
แล้วก็แล้วก็เป็นการรุ่นรุ่นน้องส่งส่งส่งต่อเป็นรุ่นรุ่นรุ่นรุ่นไปนะครับซึ่งเราจะต้องช่วยกันพัฒนา
ก็ก็อยากให้น้องๆมาเล่นกีฬาเป็นกีฬาที่ผมคิดว่าสนุกนะครับ
แล้วก็อยากให้น้องๆประสบความสำเร็จอยากให้เก่งๆกันอยากให้เมืองไทยเก่ง
อยากให้ทุกๆ generation ของพวกเราเนี่ยมีมีคนไทยมีเด็กไทยมีทีมไทยที่เก่งขึ้นทุกปีครับ
อ่าละครับก็นี่แหละครับก็คือ ฟุตบอลเยาวชนโค้กครับนะครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นตำนานแล้วก็เป็นไอดอลหลายๆทีมเนี่ย
หลายๆคนก็อยากจะมาร่วมเล่นการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ต้องขอบคุณคุณพรวุฒิมากนะครับในช่วงนี้ส่งต่อทางสายนี้เลยครับ
กลับมาที่บรรยากาศที่สนามทูปะเตมีนะครับ
กับการรับถ้วยแชมป์ของเมืองทองยูเนเต็ด
บุรีรัมย์นี่ก็จะรับเหรียญรางวัลด้วยนะครับในฐานะรองแชมป์
รองแชมป์ก็มีเงินรางวัลสนับสนุนนะครับจากการกีฬาแห่งประเทศไทย
กับการคว้าแชมป์ฟุตบอลเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยโค้กคัพครั้งที่ สิบเก้า
ก่อนหน้านี้ฟุตบอลรายการนี้ก็มีการทดลองในการแข่งขัน ในช่วงอายุต่างๆนะครับ
ปรับเปลี่ยนมาตั้งแต่ช่วงอายุ สิบห้า ปี ช่วงอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีนะครับ
ก่อนที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับจะปรับมาเป็นรูปแบบของสโมสรแล้วก็จำกัดอายุในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะครับ
ตั้งแต่ครั้งที่ สิบหก เป็นต้นมาเป็นบุรีรัมย์นะครับที่คว้าแชมป์ได้ สอง ครั้งครับ
ถนัดตามรูปแบบของการนำสโมสรอาชีพเข้ามาใช้เป็นชื่อทีม

ก็เป็นความประทับใจนะครับสำหรับเกมการแข่งขันระดับคุณภาพนะครับ
เด็กไทยเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าคุณภาพครับแก้วกันเลยทีเดียวนะครับ
และในช่วงนี้นะครับเราจะเข้าสู่พิธีการของการมอบรางวัลต่างๆนะครับ

ในลำดับนี้นะครับผมจะขอเรียนเชิญคุณพรวุฒิสารสินครับ
ประธานกรรมการบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัด
ให้เกียรติขึ้นมาบนเวทีนะครับ

และจะขอเรียนเชิญคุณพรวุฒิ

ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดนะครับ

เทศไทยครับ เรียนเชิญครับ

มือด้วยนะครับ ท่านต่อ

กัดครับ

อบโล่เลยครับ ท่านต่อ

หาชนนะครับ ช่วยใน

การแข่งขันนะครับ They'll call me freedom, just like a waving.
I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. ท่านต่อ

กัดครับ
Everybody will be singing it. ท่านต่อ

มหาชนครับ

แอร์เอเชียครับ Give me freedom, give me fire, give me.
ท่านแรกครับจันทรุ่ม

ไทยแลนด์ ครับ Inhibition, celebration, it surrounds us. Every nation, all around.
และผู้สนับสนุน

ครับ แล้วก็ต้องขอ

ด้วยครับ Take the field now. Unify.

สารสิน Hands are lifting as we lose our inhibition.
และขอเรียนเชิญคุณ

นะครับ ขอเรียนเชิญด้วยนะครับ จากบริ

เอาละครับและใน

เรียนเชิญครับ Now wave your flag, now wave your flag, now wave your flag, now wave your flag, now wave your flag, wave your flag. Oh, oh, oh, oh, oh. We all say.
ท่านแรกครับจันทรุ่ม
ท่านแรกครับจันทรุ่ม

รางวัลด้วยกัน เริ่มจาก

ยอดเยี่ยมนะครับ ได้แก่ผู้เล่น
หมายเลขหนึ่งของ เอส ซี จี เมือง

พานุพันธ์จูเฮง รับ

ในประเทศสองที่นั่งพร้อม

บาทนะครับ วันนี้โชว์ลี
ฬานะครับ และ เอส ซี จี

เลยนะครับ ตอบ

เทียมเลิศครับ
เป็นปราการหลังที่

ท่านแรกครับจันทรุ่ม
รับตั๋วเครื่อง

นั่งและเงินอีก ห้าพัน

แอร์เอเชีย
และมาถึง

เป็น กอง

ด้วยนะครับ โชว์ฟอร์ม

นต์นี้นะครับ ก็รับตั๋วเครื่อง

กันหนูครับ
The champions take the field ครับตั๋วเครื่อง

พัน บาทครับ
ท่านแรกครับจันทรุ่ม
ท่านแรกครับจันทรุ่ม
และในช่วงนี้

นาเมนต์นี้ ได้แก่ ผู้เล่น

นะครับ ก็มีผู้

ไป รับเงินรางวัล
บาทนะครับ ในราง

และในช่วงนี้ก็

ท่านแรกครับจันทรุ่ม

สกุลนะครับ และ

เทศไทยโค้กคัพครั้งที่ สิบ

ปรบมือด้วยครับ And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag.
ท่านแรกครับจันทรุ่ม
Like a waving flag, so wave your วันนี้ทุก

แล้วนะครับ ยิงไม่

นะครับ Give you freedom, give you.

สิบเก้า และในช่วงนี้

เป็นเงินรางวัล

ไนเต็ดครับ
ท่านแรกครับจันทรุ่ม

สิบเก้า ได้แก่ เอ ซี

ไนเต็ดครับ

ต่อกันนะครับ Just like a waving flag.
ท่านแรกครับจันทรุ่ม

ชนะเลิศ

บริหารนะครับ ก็มี

นะครับ Give me freedom, give me.
ท่านแรกครับจันทรุ่ม
ท่านแรกครับจันทรุ่ม

ท่านแรกครับจันทรุ่ม

ไนเต็ดครับ
หนึ่งล้าน

ปรบมือด้วยนะครับ จะได้

ใต้นะครับ

ลาสำคัญ ก็

ชนะเลิศนะครับเอาละครับเรียน
เชิญเลยครับ นี่คือ

ไทยนะครับ และ

อนนะครับ และ

สามสิบหกปี

ที่โค้กครับ สร้างนักเตะรุ่นแล้วรุ่นเล่านะครับก้าวเข้ามาสู่ทำเนียบทีมชาติไทย

สวัสดีครับ